และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องหลอนในสถานีผีดุ
ของเรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างที่บอก
คุณผู้ชมไปครับว่าก่อนที่จะถึงวันแห่งความรักเรามารับ
หลอนกันก่อนจากนักเล่าท่านนี้เจ้าของเรื่องบ้านโลงคู่
ที่เราจะได้ฟังกันในวันนี้ครับยินดีต้อนรับคุณกั๊กครับ
สวัสดี ก่อนหน้านี้เราได้มีโอกาสคุยกันใน สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
เนื้อหอมกับคืนก่อนงานบุญ นะฮะวันนี้เรามาพูดคุย ถูกต้องครับ
กันในสถานีผีดุกันแบบเห็นหน้า ครั้งแรกก็ต้องมาไถ่ถามใช่ฮะ ครับ
กันก่อนโอเคปกติผมจะมีกราฟความเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์พูดถึงเรื่อง
การเชื่อเรื่องผีคุณกั๊กเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้อาจจะ
สัก ห้าสิบหกสิบ จากเรื่องเล่าจากสิ่งที่ตัวเองเคยเจอ แต่หลังๆล่า
สุดผมคิดว่า เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เต็มร้อย เต็มร้อย เต็มร้อยแน่ๆว่าโลกนี้มี
สิ่งที่จะนำมาเล่าในเรื่องนี้ก็เป็นของคนรอบตัวด้วยครับ
กลัวมากน้อยขนาดไหน กลัวครับแต่ยิ่งเจอก็ยิ่งเข้าใจยิ่ง เข้าใจ เข้าใจว่า เข้าใจ อะไร
อะไรทำให้เรากลัวมากกว่าแล้วสิ่งที่เรากลัวเกิดจากอะไรบ้าง นึกว่ายิ่งยิ่งเจอยิ่งเข้าใจ
เข้าใจผีไม่ใช่เข้าใจความกลัวเกิดจากอะไร
ใช่ครับเข้าใจทั้งความกลัวของเราเข้าใจทั้งสิ่งที่เกิดขึ้น
อะไรที่เรานิยามว่าผีบางอย่างบางเรื่องในในเรื่องนั้นนะครับ
บางทีมันน่ากลัวกว่าผีที่เรานิยามมันเป็นตัวตนซะด้วยซ้ำ อืม
ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจของของความกลัวที่เกิดขึ้น
กับเรื่องผีแต่ละเรื่องที่ที่ที่ผมเลือกเล่ารวมถึง
ผมว่านักเล่าคนอื่นด้วยครับพี่แจ๊ค
เรามีการจำแนกความกลัวที่แตกต่างกันไป
ในส่วนของคุณกั๊กก็จำแนกความกลัวออกมาเป็นลักษณะแบบนี้

ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องของบ้านโลงคู่ ครับเป็นยังไง

เรื่องบ้านโรงคู่เนี่ยเป็นประสบการณ์ของเพื่อนผม
เป็นเพื่อนที่เราเพิ่งจะรู้จักกันไม่ได้นานมากนัก

ตอนที่ผมรู้จักเขาก็ประมาณ หลังวันเกิดผม
ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว
ฉะนั้นเรารู้จักกันประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพื่อน hang out กันเป็นเพื่อนของเพื่อน
ทีนี้เนี่ยช่วงที่เขาเล่าให้ผมฟังเรื่องนี้
เป็นช่วงที่ผมเริ่มออนเทปแรกที่เป็นไพ่เปิดวิญญาณไปก่อน

เฮ้ยนี่ถ้าสมมุติมีโอกาสได้เล่าลองเล่าเรื่องนี้สิ
เป็นเรื่องเราเองเป็นเรื่องเรากับแฟนเก่าเรา
แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจ
ที่เป็นเรื่องของคนอื่นนี่น่าจะเป็นเรื่องแรกที่ผมเลือกมาเล่า
แล้วก็ตรงกันกับช่วงใกล้เทศกาลของความรัก
เรื่องนี้ก็น่าจะบอกนิยามความรักได้หลายรูปแบบ
ทั้งคนที่เชื่อในความรัก คนที่ถูกหลอกในความรัก
หรือคนที่เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเรียกว่าความรักอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้
โอ้โหเปิดหัวมาซะอย่างนี้คุณกั๊ก

ได้ครับผมเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนเพื่อนสนิทผมโดยตรงนะครับ
แล้วก็ ผมขออนุญาตนิยามตัวละครไม่กี่ตัวแล้วกัน
ผมให้ตัวละครเพื่อนผมว่าชื่อคม แล้วก็แฟนเก่าคนนี้เขาชื่อสันแล้วกันฮะ
ย้อนกลับไปประมาณ สิบ ปีที่แล้ว น่าจะตกประมาณช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับ
ก็เรื่องเกิดที่จังหวัดบ้านเกิดผมเองแหละ
ถ้าเกิดใครติดตามฟังก็น่าจะทราบว่าเป็นเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้นะฮะ
เพื่อนผมที่ชื่อคมคนนี้เนี่ยตอนนั้นเขาเรียนอยู่ที่ สถาบันคล้ายๆอารมณ์เทคโนอะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วก็เขา เริ่ม ใช้ชีวิตแล้วก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งเพื่อนผมเป็นผู้ชายนะฮะ
และทีนี้เนี่ย พอเขาเจอกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์รู้จักมักจีบชอบกันไปเรื่อยๆจนทั้งคู่ตัดสินใจ เริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ระหว่าง ช่วงเรียน อ่าใช่ใช่ซึ่ง เพื่อนก็พัฒนากลายเป็น
ซึ่งซึ่งแฟนเก่าเขาคนนี้เนี่ย เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนและอายุมากกว่าและเรียนจบไปแล้วแล้วเขาก็มาได้เจอกัน
ลองเข้าไปดูกันไหมอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนผมก็ไปกับพี่เขา
ระหว่างที่ขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามบ้านแต่ละล็อกมาเรื่อยๆเนี่ย
เขาไปถูกใจบ้านหลังหนึ่งอยู่ล็อกเกือบสุดท้าย
แล้วก็จริงบ้านหลังนั้นเท่าที่เพื่อนผมเล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยครับเป็นลักษณะบ้านจัดสรรธรรมดา

แต่เหมือนกับเจ้าของเขาสร้างไม่กี่ล็อกเพื่อที่จะปล่อยให้คนเช่า

แล้วก็ไม่รู้ด้วยเหตุอันใดเขารู้สึกแฟนแฟนของเพื่อนเนี่ยรู้สึกถูกใจบ้านหลังนี้มาก
พี่สันบอกว่าโหชอบบ้านหลังนี้จังเลยเนี่ย
โทรหาเจ้าของเขาเลยได้ไหมขอเข้าไปดูบ้านหน่อย
ทีนี้ตอนนั้นเพื่อนผมก็ไม่ได้คัดค้านอะไรก็โอเค
ดีซะอีกจะได้แยกออกไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันสองคน
ลองดูว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง
ทีนี้หลังจากเดินดูบ้านเนี่ย ตามที่เล่าคือมันจะมีพื้นที่หน้าบ้านเล็ก
พร้อมกับประตู หน้าต่างบานเกล็ดใช่ไหมครับ
แล้วพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องสองล็อก
คือห้องแรกห้องกลางและห้องสุดท้ายที่เป็นหลังบ้าน
เขาก็ถูกใจมากเขารู้สึกว่า เอ่อยังไงเนี่ย
ก็อยากย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เร็วจัง
เหมือนต้องมนต์อะไรบางอย่างที่ที่แบบต้องการย้ายมาอยู่ตรงนี้ทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทีนี้ หลังจากที่เขาลองย้ายเข้ามา
ช่วงแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรเอาหมามาเลี้ยงได้ตัวหนึ่ง นะครับ
หลังจากที่อยู่บ้านหลังนี้ไปเรื่อย
สิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจาก
คนที่น่ารักคนที่เป็นที่รักของทุกคน
คนที่เข้าหาคนอื่น คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดียิ้มแย้มเอาใจใส่แฟนอย่างเงี้ย

แฟนเขาเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป
จากเคยนอนหลับปกติสองสามทุ่ม
เริ่มนอนดึกขึ้น ดึกขึ้นเรื่อย
จากเป็นคนพูดจายิ้มแย้ม
กลายเป็นคนค่อยเก็บตัวไม่ค่อยพูด

ต่อต่อการมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างครับ

รู้สึกตัวอีกทีแล้วค่อยมาตอบอย่างนี้ฮะ
เรื่องพวกนี้ก็ค่อยเกิดขึ้นไปเรื่อย

เรื่องของคนสองคนที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้นแล้วเนี่ย
สุนัขเริ่มค่อยหายไปจากบ้าน

วันหนึ่งสุนัขตัวแรกหายไป

เพื่อนผมเองก็ค่อนข้างเดือดเนื้อร้อนใจแล้วว่า

ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยสังเกตพฤติกรรมของแฟนเขาเรื่อย
แล้วก็พยายามที่จะเช็คตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น

บางคนบอกว่าอาจจะเกิดจากมีเกี่ยวกับเรื่องพวกสารเสพติดหรือเปล่า
นอนไม่หลับเป็นโรคซึมเศร้าบ้างไหมอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็เขาพยายามเช็คทุกอย่างแล้ว
แล้วก็พาไปหาหมอเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าข้าวปลาก็ไม่ค่อยกินอย่างนี้ครับ
แต่ว่าน้ำหนักซูบลงเรื่อยเหมือนคนถูกกินจากข้างใน
ทีนี้ พอเริ่มหาสาเหตุไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ

คือไปหาหมอหมอก็หาสาเหตุให้ไม่ได้ว่าคนนี้ป่วยเป็นอะไร
ตอนแรกพยายามเช็คว่าเขาเป็นโรคร้ายอะไรหรือเปล่าถูกไหมครับ
ซึ่งของพวกนี้มันเช็คจากเรื่องเลือดเหลือ

แต่ว่าเช็คทุกอย่างแล้วออกมาปกติ
แค่เหมือนเป็นแบบนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยอะไรพวกนี้
ทีนี้พอได้คำตอบจากเรื่องตรงนั้นเสร็จปุ๊บ
ก็เลยกลับมาที่บ้านหลังนั้นอีกทีหนึ่งครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งพอผ่านไปสักประมาณสามเดือนอย่างเงี้ยไม่เกิน
ในคืนนึงเขาเขาเล่าว่านะฮะ

พอเขาตื่นมาประมาณช่วงกลางคืนตีหนึ่งถึงตีสองประมาณนั้นนะครับ
สิ่งที่เขาเห็นคือพอเขาเบิกตาโพรงเนี่ยมันเหมือนมีคนหายใจรถหน้าเขาที่นอนอยู่
เพราะปกติเขาจะนอนกับแฟนสองคนใช่ไหมครับ
แล้วพอเหมือนเป็นเสียงหายใจกระทบหน้าเราอย่างนี้ฮะ
พอเขาเปิดตาโพลงขึ้นมาเป็นแฟนเขา

ค่อมอยู่แล้วก็หายใจใส่หายใจลดหน้า
ใช่ครับจนกระทั่งลืมตาขึ้นมาแล้วก็
เหมือนในปากเขาพึ่มพำคาถาอะไรสักอย่าง
แล้วก็ผมพยายามถามแล้วว่า
มันเป็นทางพุทธทางเขมรทางอิสลามหรือเป็นอะไรอย่างนี้ฮะ
เขาบอกว่าจริงณตอนนั้นคือเขาอัดใส่โทรศัพท์มือถือไว้
จากสิ่งที่เขาเจอเพราะว่าเหมือนตอนนั้นคือแฟนเขาไม่รู้สึกตัวเลย
เหมือนใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้วคอมเขาอยู่ข้างบนอย่างนี้ครับ
เหมือนจ้องตาหายใจ ใส่ใส่บุญนาคจนกว่าพอเพื่อนผมลืมตาแล้วก็บริกรรมคาถาไปด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ทีนี้เขาก็กลัวมากแล้วเขาก็พยายามตีหน้าอย่างนี้ครับว่าแบบเป็นอะไรเธอเธอตื่นอะไรอย่างนี้ฮะ
จนช่วงแรกเขาก็มีแบบรู้สึกตัวบ้างมีแบบ เกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็หลับต่อ
จนพอเรื่องพวกนี้เกิดวนๆซ้ำๆในขณะเดียวกันอาการที่ไม่หลับไม่นอนไม่ไปทำงาน
หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจนกันเขาออกจากสังคมภายนอกครับจนทำให้เขาเริ่มอยู่โดดเดี่ยวเริ่มเก็บตัว
กับเพื่อนผมเองเขาก็เริ่มไม่ค่อยคุยข้าวปลาก็ไม่ค่อยกินกลางคืนตื่นกลางวันนอนอะไรพวกนี้ครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเพื่อนของคุณกั๊ก อัดเสียงโทรศัพท์ไว้บันทึกวีดีโอไว้เหรอ
เป็นโนเกียครับมันเหมือนบันทึกเสียงเอาไว้ครับ แล้วเขาได้ระบุไหมครับตกลงแล้วมันเป็นเสียงสวดอะไรหรือเราได้ยินได้ฟังไหม ผม
เขาเก็บไว้ในอีกเครื่องนึง ทีเนี้ยผมมันเนื่องจากมันเป็นเรื่องที่ที่เขาเล่ามาอีกทีนึงแต่ว่าในตัวสิ่งที่เขาเล่าแล้วผมผมเชื่อสุดใจเลยพี่แจ็ คว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงคือเขาจะมีพวกเรื่องของรูปถ่าย เช่นแหวนบ้านหลังนั้นหมาตัวนั้นรูปของพี่ เขาคนนั้น ใช่ว่าแบบเนี้ยลองดูสิเนี่ยมันเเอออ่าอืมอืม ระหว่างที่เขาเล่าไปเขาก็เปิดให้เราดู ป็นอย่างนี้อย่าง นี้ระหว่างที่เล่านะฮะ ใช่ครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอผมก็ถามว่าแล้วสรุปเสียงนั้นอืมแต่เสียงนั้นเราไม่ได้ยินถูกไหม อ่าโอ เค

เป็นการบริกรรมคาถาให้ตัวเองมีพลังอำนาจเหมือนยิ่งกว่า เจ้าของ ร่างที่เขาสิงอยู่ อืม อืมอืมอืม อืม ยิ่งกว่าคน ใช่ครับคือในความเข้าใจผมเนี่ยคือเราเป็นมนุษย์เนาะมีกาย หยาบใช้ทำบุญได้สร้างหรือทำ ทำ action อะไรต่างๆในชีวิตได้อย่างเงี้ยครับแต่เขาอาจจะไม่มี ฉะนั้นสิ่งที่เขาขอเหมือนณตอนนั้นก็คือ ให้ใครสักคนก็ได้ ช่วยช่วยตอบรับหรือเปล่ง อืม อืม
จนเริ่มหนักข้อขึ้นเริ่มมี วันดีคืนดีนอนหลับอยู่จากที่นอนค่อม หายใจลดหน้าอย่างเงี้ยครับเริ่มมีของมีคม เริ่มมีมีดเริ่มมีทั้งจี้ตัวเองหรือจี้เพื่อนผมอะไรเงี้ยฮะ จนสุดท้ายแล้ววันหนึ่งอะ ภาพเดิมก็เกิดขึ้น คือตื่นมากลางดึกแล้วแต่รออืม อืม อืม บนี้นอกเหนือจากสิ่งที่กลายเป็นแค่บริกรรมคาถาเพื่อนผมเหมือน

กลับมาที่ภูเก็ตเพื่อมาดูบ้านหลังนี้ ทีนี้เนี่ยพอไล่ตรวจสอบไปเรื่อยๆห้องกลางห้องที่สองที่ที่เพื่อนผมกับแฟนเขานอนนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยตายเนี่ย เป็นโลงคูนะ เป็นผู้ชายกับผู้ชายตายฟังด้วยกันสองคน เป็นโลงคู่หมายคอืม เป็นโลงคู่ มีศพถูกฝังอยู่ด้วยกันสองคน เฮ้ย วาม ใช่ เรื่องนี้ไม่เคยไม่เคยถูกขุดค้นเพราะมันไม่ใช่บ้าน
แต่สิ่งที่พ่อของเพื่อนนะครับเขาชี้ลงไปตรงใต้พื้นซีเมนแล้วเขาบอกว่าใต้พื้นบ้านห้องเนี้ยมีผู้ชายกับผู้ชายสองคนอ่ะฝังอยู่ในโรงคู่กันครับอย่างเงี้ฮะแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่ารอบบ้านตะหลุกคือกลับบ้านเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารับแฟนไปทีนี้เพื่อนผมก็กลับไปที่นครระหว่างช่วงที่เขาอยู่คนเดียวครับ

ห้องสุดท้ายในบ้านหลังนั้นมันจะมี ห้องหนึ่งที่เป็นโซ่ มัดเอาไว้อยู่ มัดประตูหลังบ้านอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เอาโซ่คล้องไว้ขบกับแม่กุญแจ ตั้งแต่บ้านมีมาอยู่แล้วฮะ ใช่ ใช่ครับ ยังไงนะ อ่า ใครเป็นคนทำ เฮ้ย บ้านใหม่นะ แต่มีโซ่ล็อกไว้อยู่ ไม่ make sense อะแล้วแล้วเจ้าของบ้านเขาเขาปล่อยให้โซ่นั้นคล้องอยู่ในบ้านตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับก่อนที่จะขายแล้วเขาก็บอกว่าเท่าที่ถามผมถามเพื่อนเขาบอก
ว่าอ๋อเนี่ยเก็บของตั้งแต่ช่วงที่สร้างบ้านก่อ ก่อสร้างเสร็จก็คือเหมือนเก็บพวกถังสีอะไรอย่างเงี้ยไว้หลัง บ้านไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องเปิดอยู่ได้ เออ เออ เอ้า อันนี้บ้านซื้อนะ อ๋อบ้านเช่า อ๋อโอเคถ้าบ้านเช่ายังพอเข้าใจได้ อ่าโอเคโอเคโอเค เช่าครับเช่า ครับผม ฮะ เสร็จทีนี้เสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะเสียครับเขาก็เลย ลองเลื่อย โซ่ หลังบ้านอันสุดท้ายเพราะว่ายังไงก็น่าจะต้องย้ายออกอยู่ดี ใช่ไหมฮะ เขาลองเลื่อยเข้าไป อืมอืม อืม
ทีนี้เปิดเข้าไปในห้องอ่ะมันเจอต้นโพต้นหนึ่งมีต้นโพอยู่หลังบ้านนะใช่ที่ยังต้นมิสนี่ใหญ่มากนะครับเหมือนงอกมาประมาณเนี้ยแล้วเพื่อนผมก็เอาน้ำร้อนไปลดต้นโพเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นพอเขากลับมาดูอีกทีก็คือแฟนเขาเสียแล้วไม่รู้อันนี้เป็นปริศนาแล้วก็เดี๋ยวผม

อยู่ฮะยังดูตัวเล็กๆอยู่แล้วก็เหมือนเท่าที่เพื่อนเล่าคือการงานศพแม่เขาชี้หน้าด่าเลยบอกว่ามึงทำข้องไส้ลูกูจนลูกูตายเลยคือ ว่าเพื่อนผมว่า ว่า ใช่ ใช่ จนเขาเสีย เสร็จทีนี้เสร็จปุ๊บก่อนวันที่จะเผาอะครับมันต้องถอดพวว่าเพื่อนเรา คิดว่าลูกตัวเองโดน เนี่ยทำของใส่ อ่าอ่า อ่า กของเครื่องประดับทุกอย่างในร่างกายออกใช่ไหมฮะ แล้ว อย่างสุดท้ายที่ติดนิ้วพี่เขาไว้

หรือว่าไปค้นว่าสุดท้ายแล้วพี่คนนี้ แต่งงานกับฝรั่งที่เมืองนอกอยู่แล้ว และเพื่อนผมเป็น ความรักซ้อนที่เพิ่งมารู้อีกที ตอนที่เขาเสียแล้ว ครับผม เสร็จทีนี้เนี่ย แฟนเก่าของเพื่อนผมคนนี้ครับ เขาจะกลับมาหาเพื่อนผมทุกๆปีหลังอา เออ ครับ จาก นั้น ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ทุกๆครั้งเขาก็จะกลับมาประมาณวันที่สิบสองเมษายนคือวันเกิดอา อา อา
หรือวันครบรอบวันเสียของเขา อืมกลับมายังไง เท่าที่เขาเล่าเนี่ยห้องเพื่อนผมจะเป็นคล้ายๆห้องเช่าในเคหะเนี่ย ก็จะเป็นพวกหน้าต่างบานเกล็ดเหมือนเดิมเขาบอกว่าเขาจะเห็นเห็นเป็นเหมือนรูป ลอยอยู่ข้างนอก หน้าต่างที่เป็นมัวๆครับแต่มาในสภาพดีมา ถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแต่มอืม อืมอืม อืมาในรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ แล้วก็ หลัง ครับ
เพื่อนผมเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง อันนั้นคือประมาณวันที่สิบเอ็ดนะฮะ แล้ววันที่สิบสองผมก็ฝัน ถึงเรื่องนี้แล้วก็ กลับไปเล่าพวกตัวรายละเอียดอื่นๆที่ที่ที่น่าจะเหมือนตกหล่นในเรื่องเช่น แบบว่าผมฝันเห็นพวก เอ่อว่าผมติดอยู่ในบ้านหลังนึง แล้วก็ห้องอืม อืมอืมสุดท้ายเปิดไม่ได้ประมาณนี้แต่ผมเปิดไปแล้วเห็นเป็นรูปเคารพที่เป็นเป็นรูปปั้นสีดำสีขาวอัน ใหญ่ๆเป็น เป็น อืม อืม
ลักษณะเหมือนเหมือนเป็นลัทธิอะไรประมาณอย่าง ประมาณประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พอผมไปเล่าให้เพื่อนผมฟังเพื่อนผมบอกว่า ใช่ใช่ประมาณนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็ไปค้นมาแล้วมันมันเป็นเหมือน เหมือน ขนาดประมาณพระเครื่องเนี้ยครับแต่มันเป็นรูปปั้นเป็นนิ้วเป็นมือเป็นอันเล็กๆออกมาจากรูปอืมครับ ลักษณ์ที่มันเป็นอวัยวะเพศคน ก็ผม อืม มันคืออะไรอะ

ผมคิดว่า แฟนเพื่อนเขาเจออาถรรพ์อะไรบางอย่าง คุณกั๊กกำลังจะบอกว่าอันนี้ไม่รู้นะ ว่าเพื่อนเป็นคนทำของใส่จริงๆหรือเปล่า โอเคงั้นผมจับต้นชนปลายเรื่องนี้ถูกแล้ว โอ้ ผมไม่รู้เหมือนกัน ถูกต้อง อะอีก point หนึ่งนะครับ ในบ้านหลังนั้นน่ะที่มันมีโรงคู่ เป็นโรงผู้ชายกับผู้ชายใช่ ไหมครับ ระหว่างช่วงที่เขากลับมาหาเพื่อนผมอะ สิ่งที่เพื่อนอันนี้ในมุมของ นี่คือเรื่องที่ที่คนข้างนอกมองอ่า ครับ อืม ครับ ครับ
ส่วนเรื่องที่เพื่อนผมมองเขามองว่า ในทุกๆครั้งที่เขากลับมาหาหาหาเพื่อนผม เขามาคนเดียวเขาดูเหงาๆแต่เหมือน มาถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม ได้กลับไปบ้านหลังนั้นบ้างไหมหมาเราไปไหนแล้ว อะไรประมาณนี้ฮะเขากำลังรู้สึกว่า เหมือนบ้านหลังนั้นหาตัวตายตัวแทน ครับ อืมครับครับ อืม อืม แล้วจะต้องเป็น เขาเป็นโลงคู่ ที่เขาอยู่ด้วยกันมา

จะเป็นเวรกรรมถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มัน มันเป็น อย่างที่ตัวคุณกั๊ก ตัวผมเองเท่าที่ฟังมาแล้วมันรู้สึกมีข้อกังขาและข้อสงสัยเพราะว่าจาก เครื่องรางผมเรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ชนิดหนึ่งที่คุณกั๊กเล่าให้ฟังกันแล้วกันเป็นลักษณะของโทษนะฮะเป็นอวัยวะเพศ แล้วก็มีมือืมใช่ครับเป็นหญิง อ

สะดุดสนใจเอาไอ้หลังเนี่ยอยู่เกือบท้าย
พอเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแฟนของเพื่อนคุณกั๊กชอบที่นี่มาก
อยากเช่าอยากได้ไปติดต่อเจ้าของมา
ปรากฏว่าคุยกันแป๊บเดียวเช่าเลย

ไอ้หน้าบ้านกว้างไอ้ส่วนของหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นหน้าแคบ

ผมเดาว่าไอ้สามท่อนที่ที่คุณกั๊กบอกก็คือ
ห้องรับแขก ห้องนอนและในส่วนของหลังบ้าน
แต่ในส่วนของหลังบ้านอันสุดเนี่ยมันจะมีประตูอยู่อันหนึ่ง
ที่เขาจะเอาโซ่เนี่ยคล้องล็อกเอาไว้
นั่นคือกฎกติกาที่ทางเจ้าของเขาบอกว่า
ห้องนั้นไม่ต้องไปสนใจมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกไหม

ถังสีอุปกรณ์ก่อสร้างต่างมันเก็บอยู่ในนั้น
อยู่ได้ตามปกติแค่ไม่ต้องไปยุ่งกับห้องนั้น
แต่ด้วยความที่แฟนของเพื่อนคุณกั๊กอะ
เหมือนกับโดนอะไรบางสิ่งบางอย่างโดนจิตโดนใจ
โทษนะเหมือนกับหน้ามืดตามัวฉันจะเอาที่นี่ให้ได้
สุดท้ายคือไม่ได้สนใจห้องนั้นไม่ได้สนใจไอ้โซ่ตรงนั้น
แล้วก็เช่าอยู่จริงจริงครับหลังจากที่เช่าอยู่
แฟนเพื่อนคุณกั๊กมีอาการเปลี่ยนไป
จากคนปกติกลายเป็นคนที่พูดคำถามคำตอบคำ
ไม่ค่อยสนใจอะไรแล้วก็กลายเป็นคนที่
เหมือนกับไม่เอาสังคมไม่เอาอะไรเลย

นับวันมันยิ่งน่ากลัวขึ้นตอนที่เพื่อนคุณกั๊กนอนอยู่
แล้วก็เอ๊ะใครมันมาลดหายใจใส่หน้าวะ
ลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าเป็นแฟนตัวเองนอนค่อมตัวเองอยู่
แล้วก็ หายใจใส่แล้วพอเพื่อนคุณกั๊กลืมตาขึ้นมา
แฟนคนนี้ห้องอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ใส่หน้า
ซึ่งมันเป็นคาถาอะไรก็ไม่รู้
ตอนแรกก็คิดว่านอนละเมอไม่ได้คิดอะไรมาก
จนมันหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วเหมือนกับมีอยู่คืนนึง
เขาก็นอนละเมอเหมือนกับละเมอเนอะ
ท่องคาถาใส่หน้าแล้วเพื่อนคุณกั๊กไปขานรับอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
กลายเป็นว่าเหตุการณ์มันหนักขึ้นหนักขึ้น ไปหาหมอก็แล้ว
ก็ไม่เจออะไรจนกระทั่งให้พ่อของเพื่อนคุณกั๊กมาดูที่บ้าน
เขาบอกว่าใต้บ้านนี้มีศพอยู่สองศพถูกฝังเอาไว้
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถูกป่ะ ใช่ครับ
แต่มีการพูดถึงศพสองศพที่อยู่ใต้นั้น
แล้วก็ ผลสุดท้ายก็ไปตัดไอ้โซ่ที่อยู่ข้างหลัง
ปรากฏว่าในห้องนั้นเนี่ยมันมีต้นโพอยู่
ซึ่งเพื่อนคุณกั๊ก ทำอะไรก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่เข้าใจ เอาน้ำร้อนไปลด
มันคือพิธีกรรมอะไรบางอย่างวะ ไม่รู้
แล้วพอไปลดเสร็จปุ๊บ แล้วต้นโพก็ตาย
แล้วตัวเองก็ถูกให้กลับบ้าน
แล้วแฟนของเพื่อนคุณกั๊กก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
จนกระทั่งตัวเองเหมือนแบบไม่ไหวแล้วจะตาย
ก็ให้กลับมาให้เพื่อนคุณกั๊กกลับมา
ทีนี้ตัดไปงานศพตรงนี้มันก็พีคอีกอันหนึ่งคือ
โห เพื่อนคุณกั๊กเพิ่งมารู้ว่า หรืออาจจะรู้อยู่แล้วก็ไม่รู้
ว่าแฟนเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแล้วดูเหมือนว่ามีแหวนมั่น

แต่งงานมั่นกันแล้วแน่ใส่อยู่ที่นิ้วตลอดเวลา

มันมามันมาพีคสุดก็คืออยู่คุณกั๊กก็ฝัน
วันที่สิบสองนะครับแล้วก็เป็นวันที่ เป็นวันที่เขากลับมาทุกๆวันเกิด

แล้วไปเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนเพื่อนแบบ

ทีนี้เราก็มาประติดประต่อกันว่าเฮ้ย
หรือว่าถ้าเรื่องนี้มันเลวร้ายขนาดนั้นจริง
เพื่อนคุณกั๊กเป็นคนทำคุณสัยใส่ตามที่
ทางครอบครัวของแฟนเพื่อนคุณกั๊กเขาคิด
หรือเปล่า หรือเปล่าก็ไม่รู้ไงแต่เท่าที่
เท่าที่ฟังมาโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยนะ
ผมถึงได้บอกตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องว่า
ของเรื่องความรักได้หรือเปล่าที่เป็นเรื่องผีนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนผมไม่รู้เลยจริงว่า
คนที่ตัวเองรักมีความรักอยู่แล้ว
หรือ รู้อยู่แล้ว แต่ ฉันอยากได้ หรือ รู้อยู่แล้วก็ยัง เป็นรักได้

อยู่ที่ว่าเราจะใช้ความรักนั้นแบบไหน
ใช้ความรักแบบความรักปกติทั่วไป
มันก็มันก็คือความลับปกติ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราแปลเปลี่ยนความรักเหล่านั้น
มันกลายเป็นความอยากได้ความต้องการ

เราเป็นมือที่สามแล้วไปแย่งเขามา
มันคือความรักที่ขมขืนนะ
น่ากลัวนะเขาเรียกว่าความรักสีดำ
น่ากลัวจังเลยเรื่องนี้ไม่รู้นะคุณผู้ชม
ผมว่าเรื่องนี้ใช้ดุลยพินิษฐ์ของแต่ละท่าน
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแสดงว่าเรื่องนี้เหมือนมันยังไม่จบป่ะ
เห็นคุณกั๊กบอกว่ามันอาจจะมีคำตอบบางสิ่งบางอย่าง
คือ ผมก็คุยกับเพื่อนคนนี้มาเรื่อยๆนะ

ผมเพิ่งโทรหาเขาตอนก่อนจะเข้ารายการด้วย

เฮ้ยไอ้วันนั้นน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยที่ให้ฉันดูอะมันคืออะไร อยากรู้อะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตอบหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ได้ครับ คือ ใช่กับเพื่อนผมคนนี้เขาค่อนข้าง
ลึกลับพอสมควรหมายความว่า ใช่ ผมก็ นิดนิดนึงแต่ว่านั่นแหละฮะคือ คืออย่างที่ผม รู้จักกันเนอะเอาจริงๆ
ว่าถ้าผมไม่เห็นแหวนถ้าผมไม่เห็นรูปแฟนเขา
ถ้าผมไม่เห็นสิ่งที่เขาควักออกมาให้ดูจากจาก
ลิ้นชักวันนั้นก็ ยากที่จะเชื่อ

เรื่องนี้สามารถที่จะให้ให้มุมมองหลายๆด้าน
เกี่ยวกับเรื่องความรักได้เยอะพอสมควร

มันอาจจะมองว่าเป็นอาถรรพ์ของบ้านหลังนั้นก็ได้ ใช่
ที่เขาอาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเขา

แล้วอาจจะดูดทรัพย์ดูดกลืนพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง
เพื่อทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากตรงนั้น

หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณสายมนต์ดำ
หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของเวรกรรม

เป็นคนทำแน่นะ เออนะครับใช้ใช้ ไม่ใช่นะครับ

โอ้นั่นคือเรื่องราวของบ้านโลงคู่
คุณกั๊กขอบคุณมากที่มาเล่า
เรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการ
สถานีผีดุนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

วันแรกที่ผมได้ยินชื่อเรื่องนี้ผมต้อง

เจ้าของเรื่องมารถนก
ยินดีต้อนรับคุณน้ำพึ่งครับสวัสดีครับคุณน้ำพึ่ง

แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องมารถนก

เป็นภาษาอะไรวะมันต้องเป็นอะไรที่แบบอ๋อ

อันนี้เป็นการพูดคุยกันครั้งที่สอง

ถูกไหมฮะผมจะถามแขกรับเชิญทุกคนว่า
ถ้าพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผี
สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติผมมีกราฟให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกเรื่องที่เราเจอเนี่ย

เชื่อว่าโลกนี้มีผีแต่ทุกเรื่องที่เราเจอ

แต่ความเชื่อของเราแน่ฝังอยู่ในใจ

จากเรื่องที่เราเคยเจอมาบ้าง
จากเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังมาบ้าง มันผสมผสานกัน อ่าอย่างเช่นวัน ค่ะ

เรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุของเราวันนี้มาพร้อมกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข่าว เรื่องราวข่าวดัง ค่ะ

ต้องถามก่อนว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร

มารถนกกับชั้นห้าห้องเชื่อม

ที่บอกว่าชั้นห้าห้องเชื่อมเนี่ย
ก่อนเล่าเรื่องก็คือเกริ่นว่า
เพราะอะไรคุณแม่ถึงเริ่มมีสัมผัสพวกนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณแม่อีกทีหนึ่งเหมือนกัน

จริงแล้วจับพลอยไม่ได้ว่าเป็นเพราะข่าวเป็นข่าว

ใช่เรื่องนี้เป็นคดีแล้วก็เป็นข่าว

เพราะว่าเป็นเรื่องของเพื่อนพึ่งที่เสียชีวิตไป

ก็ย้อนกลับไปประมาณสิบแปดปีได้ มาสิบแปดปี
แปดสิบเก้าปี ไหนเป็นยังไงครับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยคุณ

ขอบอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่า
ก็คืออ่าพึ่งเนี่ยเป็นคนกลัวผีมาก
เชื่อเรื่องผีแล้วก็กลัวผีมาก

ที่กลัวผียังไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า

หรือมีเรื่องเล่าประจำบ้านแบบนั้นหรือเปล่า

ไม่มีจริงหรอกลูกในโลกนี้อะไรอย่างนี้

แค่เรื่องเดียวที่เป็นเรื่องโดยตรงของคุณพ่อ

วันนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะก็นอนอยู่ด้วยกัน
แม่เขาก็ตื่นตามนาฬิกาปลุกตามปกติ
ประมาณตีสี่ตีห้าเพราะว่าต้องไปทำงาน
หันไปหาคุณพ่อแล้วไปจับตัวค่ะ
ตัวคุณพ่อเย็นเหมือนคนที่เสียชีวิตไปแล้ว

เหมือนอุณหภูมิในร่างกายมันเย็นแบบว่าเฉียบไปเลยอะค่ะ
แล้วก็ทำทุกทางเขย่าปลูกร้องเสียงดัง

ขึ้นมาเนี่ยเหมือนคนตื่นจากฝันร้ายอะค่ะ

แล้วก็ร้องไห้แล้วกอดคุณแม่แน่นเลย

แล้วเขารู้สึกว่าความรู้สึกมันเหมือน
รถมันตกจากหน้าผาสูงสูงเลยอะค่ะวูบเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเขาอะไป
แต่คุณพ่อก็ยังนึกว่าเป็นฝันร้าย

เขาบอกว่าเหมือนละครเรื่องพิพบมัจจุราชที่เขาได้ดูอะค่ะ
ก็คือจะมืดมืดแล้วก็มีคนของที่นั่นน่ะ

ท่อนล่างคือจงกระเบนสีแดง
รู้ว่าเป็นคนของที่นั่นเพราะว่าคนเดินกันเยอะมากเลย
แล้วเขาเดินนำไปที่โถงกว้างที่หนึ่งที่มีคนอยู่เยอะ
แล้วก็จะมีเขาบอกว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด
คือรู้เลยเพราะว่าตัวจะใหญ่มาก
คุณพ่อเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยจะเห็นแค่เข่า
แล้วก็จะมีคนคอยขานชื่อ
พ่อก็เริ่มรู้แล้วว่านี่คือที่ไหน
แล้วก็เริ่มร้องไห้เพราะคิดว่าตัวเองตายแล้ว
สุดท้ายเขาก็ขานเป็นชื่อคุณพ่อขึ้นมา
เป็นชื่อยศชื่อนามสกุลน่ะนะคะ

คนที่ขานชื่อเขาเลยถามคุณพ่อว่า

พ่อก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองยังอายุน้อยอยู่เลย

ยังเพิ่งมีลูกเล็กมีภรรยามีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแล

แล้วจังหวะที่คุณพ่อเขาร้องไห้ไปอะค่ะ
เหมือนคนที่ขานชื่อคนนั้นเขาเหมือนดูอะไรสักอย่าง
แล้วเขาบอกพูดขึ้นมาว่า
อ้าวยังไม่ถึงเวลานี่แล้วมาได้ยังไงอืม

พ่อบอกว่าเป็นกระดาษแผ่นบางอะค่ะกับดินสอดำให้คุณพ่อ
เขาบอกว่าให้เขียนชื่อนามสกุล
และวาดหน้าตัวเองให้เป็นหลักฐานว่าเคยมาที่นี่แล้ว
พ่อก็เขียนชื่อนามสกุลและคุณพ่อบอกว่าปกติแล้วอะค่ะ

เขาวาดหน้าตัวเองออกมาได้เหมือนมากเลย
เขาก็เขียนชื่อนามสกุลวาดหน้า
แล้วเขาก็เหมือนโดนคุมอะค่ะเดินนำเดินตามออกไป
จังหวะที่เดินตามออกไปเนี่ยก็จะเป็นสวนกันอย่างนี้

มีอยู่จังหวะหนึ่งที่เขาหันไปเห็นแถวที่สวนมา

คือเป็นนักร้องลูกทุ่งเพลงแปลงชื่อดังในตอนนั้นนะคะ
แต่ในโลกความเป็นจริงท่านนี้เขายังไม่เสียชีวิต
พ่อก็คิดในใจว่าเอ้ามาที่นี่ด้วยเหรอ
แล้วพ่อก็ลุกขึ้นมาแล้วเดินออกไป
แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณแม่เรียกแล้วเขาตื่น แล้วก็ฟื้น
ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เล่าให้คุณแม่ฟัง
แต่ว่าเหมือนชีวิตมันต้องดำเนินต่อค่ะ
ก็คิดแค่ว่าเออฝันร้าย

เล่าข้ามว่าเขาได้ยินเสียงสุดท้าย

จำเอาไว้เวลาชะตาขาดแปดโมงเช้า

แต่เขาก็เล่าให้คุณแม่ฟังแล้วไม่รู้ว่าประโยคนี้มันหมายถึงอะไร

คือคุณแม่เป็นฝ่ายพาคุณพ่อไปหาคุณย่า

แล้วเขาก็แต่งตัวออกไปทำงานตามกิจวัตรเหมือนเดิม

ต้องนั่งเรือข้ามฝากทุกวันตอนจะออกประมาณแปดโมงเช้าครับ
วันนั้นเนี่ยด้วยความที่ตื่นตามนาฬิกาปลุกแล้วมันมีเรื่องความฝัน
มันก็เลยเลสมาเรื่อย

เมื่อแต่งตัวเสร็จพ่อก็จะไปขี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อะค่ะขับมาทุกวันขี่มาทุกวันไม่มีปัญหา
แต่วันนั้นสตาร์ทไม่ติด
อยู่อยู่สตาร์ทไม่ติดเลยแล้วคือมันจะสายแล้ว

ปกติต้องออกเหมือนตั้งแต่หกโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ
สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลองอยู่นาน
แล้วมีคุณปู่อะค่ะของพึ่งเขาออกไปตลาดตอนเช้า
ไปซื้ออาหารเช้าเข้ามาโจ๊กต้มเลือดหมูอย่างเงี้ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์อ่า

แล้วก็บอกคุณปู่ว่าขอยืมจักรยานขี่ไปส่งแม่หน่อยไปทำงาน อืม
เขาก็ขึ้นจักรยานคุณปู่เพิ่งจอดเลยนะคะ

โซ่มันขาดอะค่ะโซ่หลุด
แต่เขาก็ยังไม่คิดอะไรไม่ได้นึกถึงความฝันด้วยค่ะ
เพราะว่ามุ่งแต่จะว่ารีบไปทำงาน
ก็ไม่รู้จะทำยังไงหันซ้ายทีหันขวาว่าจะซ่อมอะไรก่อนดีจะเอาอะไรไป
เวลามันก็ล่วงไปเรื่อยแล้วค่ะ
จนสักพักอะค่ะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของคนที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะคะ

แล้วเขาเพิ่งจอดเครื่องยังร้อนเลยค่ะ

มอเตอร์ไซค์เสียหัวเทียนที่เนี่ยหน้าปากซอยหมู่บ้าน
เขาเพิ่งจอดเครื่องยังร้อนอยู่เลย
พอพ่อขึ้นปุ๊บสตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม

ใช่ค่ะมันแปลกมากคือสามครั้งแล้ว
จากที่ไม่คิดอะค่ะก็อันนี้ก็ยังไม่คิดถึงฝัน
แต่ว่าแค่บอกกันว่าเออล้มเลิกสรุปวันนั้นไม่ไปทำงาน

เดินเข้าบ้านปุ๊บเพลงชาติขึ้น
ประเทศไทยเขาก็เลยย้อนไปถึงความฝัน
ที่บอกว่าเวลาชะตาขาดคือแปดโมงเช้า
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณพ่อออกไป

ที่เล่าว่าตอนจังหวะที่คุณพ่อเขาเดินออกมาค่ะ
จากสถานที่นั้นแล้วมีอีกเหมือนแถวหนึ่งที่สวนเข้าไป
แล้วคุณพ่อหันไปเห็นว่าเป็นคนที่เขารู้จัก
คือเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งเพลงแปลง

ซึ่งในชีวิตจริงเขายังไม่เสียชีวิต
คุณพ่อเขาก็แค่คิดในใจว่าเอ้ามาที่นี่ด้วยเหรอ
แล้วเขาก็เป็นเหตุการณ์นั้นก็คือตื่นขึ้นมาจากสถานที่

จนถึงแปดโมงเช้าที่เขาไม่ได้ไปทำงานแล้ว
สรุปว่าข่าวในวันนั้นนะคะ
เป็นข่าวดังก็คือนักร้องลูกทุ่งคนนั้นอะ
ที่คุณพ่อเล่าในความฝันเสียชีวิต

ใช่ค่ะเป็นข่าวของวันนั้นเลย
ก็เลยเป็นเรื่องแปลกจากที่คิดว่า
รู้สึกว่าไปสถานที่นั้นมาจริง

ซึ่งคุณแม่กับคุณย่าก็คือได้ฟังเรื่องนี้แล้ว
แล้วพอมันเป็นข่าวเขาก็เลยเหมือนจะ
เชื่อว่าไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง
ซึ่งศิลปินท่านนี้คุณพ่อไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว

แต่ว่ารู้จักว่าอ๋อคนนี้เป็นศิลปิน

เวลาเดินสวนเนี่ยคือถ้าเป็นศิลปินจะคุ้นหน้ากัน

กระทั่งมารู้ข่าวอีกทีนึงหลังจากเหตุการณ์ที่
คุณพ่อสตาร์ทรถไม่ติดรถเสียนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่

จริงเรื่องนี้แบบเหมือนหลับหรือได้ไปสถานที่พวกนี้

แต่อันนี้พอเป็นเรื่องจากคุณพ่อซึ่งเราเชื่อพ่อเราอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันสามารถพลูฟได้หรืออย่างคุณพ่ออย่างนี้
ก็ยินดีให้เอาเรื่องนี้มาเล่า
เพื่อเป็นเหมือนคติสอนใจทุกคนว่า
เอออันนี้มันมีอยู่จริงนะให้มันทำความดีประมาณ

จะตายวันตายพรุ่งภาษาชาวบ้านนะตายวันตายพรุ่งไม่มีใครรู้หรอก
ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่นะตอนนี้ทำสิ่งดีไว้เยอะ ค่ะ
ตายแล้วอาจจะได้ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมาน
หรือว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่เราทำกันมามันอาจจะทุเลาลงก็ได้
ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่เหมือนเป็นความฝันของพ่อ
ซึ่งตอนนั้นเพิ่งเด็กแล้วไปนอนกับคุณย่า
คุณพ่อคุณแม่เขาเล่าให้ฟังกันสองคนแล้วก็มีคุณย่ารู้
เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเหมือนกับเรื่องผี
ฉะนั้นเวลาคุณพ่อปลอบว่าไม่ต้องกลัวผีไม่มีจริง
ก็จะเอาเรื่องนี้พูดขึ้นมาว่าอ้าวแล้วเรื่องที่พ่อเจอล่ะประมาณนั้นค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นคือพอผ่านวันนั้นมาช่วงเวลาแปดโมง
ก็ไม่เคยมีอะไรที่มันสะกิดหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นสัญญาณบ่งบอกเลยว่า
เดี๋ยวแปดโมงวันต่อไปจะเป็นอย่างนี้อีกนะ

ทุกอย่างคือกลับมาปกติสงบทุกอย่าง
แต่ว่าคุณพ่อเขาบอกว่าตื่นมาจากฝันแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้ไปสถานที่นั้นจริง
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าเขามีเซนส์แค่เบา

สมมุติว่าเขาไปปาร์ตี้กับเพื่อนเป็นสิบคนในกลุ่มอะค่ะ
เขามองไปที่คนนี้เออปกติแต่มองไปที่บางคนแล้วเขารู้สึกว่า
คนนี้จะจะเสียชีวิต แล้วสักพักหนึ่งคนนี้ก็เสียชีวิตจริงจริง
อันนี้เหมือนเกิดประมาณสี่ครั้งหลังจากนั้น
แต่คุณพ่อมองในหลักวิทยาศาสตร์ว่าก็อาจจะเป็นผู้ชายใช้ชีวิตบนความเสี่ยง
แอลกอฮอล์อะไรแบบนี้ค่ะเป็นไปได้
คือเรื่องราวลักษณะแบบคนที่เอาเรียกง่ายว่าตายแล้วฟื้นกันแล้วกันนะครับ
มีหลายคนที่เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่าให้กับคนคนอย่างพวกเราได้ฟังกัน
ใช่ค่ะ แต่ละคนไปที่ไม่เหมือนกันอย่างที่คุณน้ำพึ่งเล่าครับที่คุณพ่อไปมาค่ะ
ก็มีหลายคนที่ไปลักษณะแบบนั้นแต่ก็จะมีบางคนที่ไม่ได้ไปแบบนั้น
มีบางคนไปในที่ที่ตัวเองไม่รู้จักเป็นที่ที่สวยงามเป็นที่ที่แบบเฮ้ยดูเหมือนที่นั่นเป็นสวรรค์
หรือไปในที่ที่มันคือที่ที่เราคุ้นเคยเหมือนเป็นอีกที่หนึ่งแต่เราเนี่ยเคยอยู่ที่นี่มาก่อน
เรียกว่ายังวนเวียนอยู่ในห่วงเวลานี้มีหลายเคสแล้วก็ตัวเองตื่นขึ้นมา
พอตื่นขึ้นมามีคนบอกว่าเนี่ยนอนเสียชีวิตไปหลายชั่วโมงแล้วนะ ลักษณะคล้ายกัน
ถ้าตอนนั้นคุณแม่เกิดไม่ได้มีการเขย่าตัวคุณพ่ออาจจะไม่ได้กลับมาตรงนี้ก็ได้
แต่ว่าในมุมคุณแม่ค่ะเขาบอกว่าเขามองตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าอาจจะเป็นว่านอนแล้วกรน
แล้วหยุดหายใจไปชั่วขณะหรือเปล่าประมาณนั้นค่ะ
แต่โอกาสกลับมามันก็ถ้าพูดกันตรงว่าถ้าหยุดหายใจไปแล้วโอกาสกลับมามันน้อยมากนะ
ถูกไหมว่าตัวเย็นแล้วไงอย่าลืมนะ
ถ้าตัวเย็นคือเลือดแข็งตัว อันนี้คือเรื่องเกริ่นของคุณพ่อ
ทีนี้มาว่าถึงอาหารจานหลักของเรา เรื่องราวข่าวดัง ได้ค่ะ
ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนของพึ่งเอง
ตอนนั้นเกิดตอนเพิ่งอยู่มัธยมปีที่หนึ่งอะค่ะประมาณอายุสิบสองปี
พึ่งก็เหมือนเป็นเด็กใหม่เข้าไปในโรงเรียนเพราะว่ามันเริ่มต้นมหนึ่งเหมือนกันทุกคนใช่ไหมคะเป็นสังคมใหม่
จำได้ว่าเธอมาเพิ่งจะเปิดไปได้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเริ่มสนิทกับเพื่อนแล้ว
เพราะว่านอกจากเรียนหนังสือค่ะเพิ่งเป็นนักกีฬาของโรงเรียน
แล้วพวกนักกีฬาหลังจากเรียนก็คือมีซ้อมมีเก็บตัวซ้อมถึงสามทุ่มสี่ทุ่มทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ฉะนั้นกลุ่มเพื่อนนักกีฬาจะสนิทกันมากกว่านักเรียนที่ไปกลับไปกลับทั่วไป
ก็จำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งอะค่ะมาโรงเรียนตามปกติในเช้าวันจันทร์
คุณพ่อก็ส่งหน้าปากซอยโรงเรียนแล้วก็จะมีชุมชนหน้าปากซอยโรงเรียนนะคะ
ก็เดินเข้ามาจนถึงโรงเรียนแต่ว่าวันนั้นข่าวมันดังมาก
สรุปได้ว่ามีคนถูกฆาตกรรมที่บ้านเช่าหน้าปากซอยโรงเรียน
แล้วมันเหมือนในละครเลยค่ะก็คือเพิ่งเดินตั้งแต่ต้นซอยมาท้ายซอย
เสียงจะแบบว่าเหมือนซุบซิบนินทาจนเราอะประกอบเรื่องได้จากไอ้เสียงที่เราได้ยินจากสองทาง
ชาวบ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาจะคุยกัน ตลอดทาง เข้าใจได้ ใช่ค่ะ ใช่
สาเหตุที่มันดังขึ้นมาในเช้าวันนั้นเพราะว่า

กลับมาถึงตอนเช้ามืดวันจันทร์
เพิ่งเห็นว่าคนที่อยู่ในห้องเป็นศพถูกฆ่า
ก็เลยเรียกตำรวจแล้วตำรวจมาตอนเช้ามืด

แต่ว่าตอนเพิ่งมาเนี่ยก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าแล้ว

จนมีคนทักว่า

ก็สรุปว่าคนที่เขาซุบซิบกันมาทั้งซอยอะ

เพื่อนร่วมรุ่นแล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในชมรมชมรมนักกีฬาค่ะ
เสียโดยการถูกฆาตกรรม
ซึ่งที่มันเป็นข่าวดังและทุกคนพูดกันไม่จบอะ
เพราะว่ามันจับมือหาฆาตกรไม่ได้เลย

ต้องสืบสวนต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นคดีที่ค่อยสืบไป

ใช่ค่ะช็อกเพราะตอนนั้นเด็กแล้วคนในครอบครัวค่ะ

ฉะนั้นมันเป็นเหมือนเรื่องใกล้ตัวเรื่องแรกที่มีคนเสียชีวิต
แล้วเสียชีวิตแบบเรียกได้ว่าผิดธรรมชาติ อืม
ทีนี้เสียงที่บอกว่าจากต้นซอยค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ด้วยความที่ผู้ตายเป็นผู้หญิง
เขาก็เลยบอกว่าฆ่าข่มขืนหรือเปล่า
ฆ่ารัดคอข้างศพมีถุงยานะ
แต่พอไปถึงท้ายซอยมันกลายเป็นว่าข้างศพมีถุงยางนะ

จากหนึ่งไปเป็นสองไงเป็นอย่างนี้
ข่าวในตอนนั้นมันออกลงทุกวันลงหน้าหนึ่งด้วยค่ะ
เป็นนักเรียนโรงเรียนชื่อดังย่านนี้นี้เป็นเหตุอย่างนี้

เขาเช่าห้องพักอยู่ที่ปากซอยโรงเรียนกับพ่อแค่สองคน
แล้วพ่อเขามีอาชีพขับแท็กซี่ครับ
ก็ พ่อเขาให้ปากคำว่าพอกลับมาจากขับแท็กซี่อะค่ะ
เปิดเข้าไปก็คือเห็นลูกเป็นศพอยู่แล้ว
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยงงว่าใครเป็นคนฆ่า
แล้วสาเหตุที่ฆ่ามันคืออะไรมันต้องสืบสวนต่อไป
เป็นข่าวดังใหญ่มากและเป็นข่าวใหญ่มากของโรงเรียน
ตำรวจก็เริ่มมามีเพื่อนคนนึงอะค่ะเขา
คือตำรวจเขามาที่โรงเรียนแล้วเขามาไล่ถามว่า

ก็ไปเป็นเพื่อนของพึ่งที่เล่นกีฬาเป็นคู่ซ้อมกับเขา
เพราะว่ามันเป็นกีฬาต่อสู้ต้องมีคู่ซ้อม

เขาก็เลยได้ไปให้ปากคำเขามาเล่าให้พึ่งฟังว่า
ตำรวจมาสองนายเอาพิมพ์ดีดมาตั้ง

เขาบอกว่าเจอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เพื่อนก็บอกว่าเจอตอนกลางคืนวันอาทิตย์
เพราะว่าเพื่อนนะคะเขามากับที่บ้าน
มาเดินตรงตลาดแถวนั้นแถวโรงเรียน
มันเป็นตลาดชื่อดังเลยค่ะถ้าพูดชื่อออกมา

แล้วเขาก็เลยแยกตัวออกจากครอบครัว

วันจันทร์อย่าลืมเอาชุดไปซ้อมกีฬานะ
เขาบอกว่าเขาพูดคุยเหมือนคนปกติเลย

ตำรวจเขาก็ถามว่าเจอเมื่อไหร่นะ
แล้วก็กี่โมงเพื่อนก็บอกว่าทุ่มกว่า
แต่ตามลักษณะของการสืบสวนนะคะ
เขาก็จี้ว่าทุ่มเนี่ยทุ่มเท่าไหร่จำได้ไหม

ใช่เพราะว่าเขามาเฉลยตอนหลังว่า
จากผลชนะสูตรการประมาณการเวลาเสียชีวิต
คือเพื่อนเสียชีวิตตั้งแต่คืนวันเสาร์
ใช่แต่เพื่อนคนนี้เจอคืนวันอาทิตย์

ไม่ใช่คืนวันอาทิตย์ยังเจออยู่เลย
แต่เขาไม่ได้เถียงเพื่อเอาชนะหรืออะไรนะคะ
เขาแค่กลัวว่าตำรวจจะพลาดอะไรไป
เขาก็เลยไปยืนยันว่าวันอาทิตย์ยังเจอเพื่อนอยู่เลย
เรื่องนี้ก็หาคำตอบไม่ได้ค่ะ
ถ้าถามเพื่อนคนนี้คือเหมือนเป็นคนเดียวที่เจอ
เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ไปด้วยอะ

เหมือนเวลาเราแยกไปคุยกับใครที่
ฝั่งเนี่ยไม่รู้จักเขาก็ไม่ได้สนใจว่าไปคุยกับใคร

ก็คือมีเสียงเพื่อนแค่เสียงเดียวบอกว่าวันอาทิตย์ยังเจออยู่

เจอในที่นี้คือเจอแค่ผิวเผิน

คนนั้นก็ตอบว่ามาเดินเล่นประมาณนี้ค่ะ

อย่างที่บอกว่ามันหาต้นต่อไม่ได้เลย
แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ถูกเปิดเผยขึ้นมา

มันกลายเป็นข่าวแบบที่มันสะเทือนใจคือด้วยความที่พ่อกับแม่เขาหย่าร้างกัน เขาถึงอยู่กับพ่อสองคนพอเสียชีวิตอะแล้วตำรวจเขาไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ต้องสงสัย แม่เขาก็เลยเริ่มให้ข่าวเลยว่า

ฉะนั้นพอถามแม่ว่าแล้วมีเหตุจูงใจอะไรไหม

พ่อค่ะเขามีความสัมพันธ์กับลูก
มันเลยกลายเป็นเรื่อง

หรือการใช้ความรุนแรงในครอบครัว

คนที่รู้จักเขาเนี่ยอย่างเพิ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ย

ที่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเงียบขรึม

แล้วเขาก็คือไม่ได้พูดออกมาไม่ได้บอกทุกคน
ก็เพื่อนสนิทคนเดิมของเขาคนนี้แหละค่ะ
มาบอกว่าเขาเป็นคนเดียวที่เคยไปที่บ้านเช่าอันนี้

เพื่อนชวนไปหยิบของที่บ้านชวนเข้าบ้านอะไรอย่างนี้
ก็เข้าไปในห้องแล้วได้นั่งเล่นนั่งพูดคุยกัน
เหมือนมีจังหวะบางจังหวะที่อยู่เขาพูด

แต่จังหวะนั้นเขาเหมือนพูดประชดพ่อขึ้นมา

เฮ้ยยังไงก็พ่อแบบอย่าไปว่าเขาเลย
แล้วเพื่อนคนนี้เขาพูดขึ้นมานิ่งเลยค่ะว่า
เชื่อเราเถอะว่าทุกครอบครัวไม่เหมือนกัน

เขาก็เลยคิดว่าอ๋อหรือคนนี้กำลังจะพยายามบอกเขาว่า

มันไปตรงกับผลชนะสูตรศพอะค่ะว่า
เหมือนหลักร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์
คือเขาไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกฆ่าและข่มขืน

เพราะว่าเขาต้องเอาทุกจุดมาสืบสวนคดี
พอมันเป็นคดีเกี่ยวกับทางเพศนี้ค่ะ
ตัดพาร์ทกลับมาที่แม่พึ่งวันนั้นก็คือ
เขาก็ไปเล่าข่าวนี้กับเพื่อนที่ทำงาน

เพื่อนลูกสาวเสียชีวิตแล้วมันเป็นแบบนี้นะ
คิดว่าพ่อแน่นอนอะไรอย่างนี้เหมือนมีการพูดกันไปมาก
มันตรงกับวันนั้นก็คือเพิ่งไปงานศพของเพื่อนคนนี้ค่ะ
แล้วพึ่งก็บอกพ่อว่าปกติพ่อมารับที่โรงเรียนทุกวัน
บอกว่าวันนี้ไปรับที่วัดนะเพราะว่าไปงานศพเพื่อน
กับแม่ตอนนั้นเขาก็ค่อนข้างงงเพราะว่ายังเด็กอยู่เลยอะ
บอกว่าแบบมีธุระนะไปงานศพเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ไปรับแล้วก็นั่งรถกลับบ้านปกติ
แต่วันนั้นนะคะด้วยความที่คุณพ่อเป็นนักจัดรายการวิทยุ
จัดช่วงดึกเลยค่ะถึงตีสี่วันนั้นพึ่งก็เลยนอนอยู่กับแม่สองคนที่บ้าน
ก็นอนไปปกติเลยค่ะไม่มีอะไร
ของพึ่งคือเพิ่งสะดุ้งตื่นมาเพราะว่าได้ยินเสียงคนอะ
เสียงดังโวยวายอยู่ข้างนอกห้องนอน
มาแล้วก็แบบพลิกตัวแล้วก็เดินออกมาสรุปเป็นคุณแม่ค่ะ
นั่งอยู่บนโซฟาแล้วโทรไปร้องไห้ไปด้วย
เล่าเรื่องแล้วโวยวายกับใครสักคนในสาย
พอเขาเห็นหน้าพึ่งเนี่ยด้วยความที่เขาคงกลัวมากอะ
มันกลายเป็นว่าโกรธแล้วเขาชี้หน้าพึ่งแล้วบอกว่า

แล้วพึ่งก็เดินยังยิ้มออกมาเลยเพราะว่าเราไม่เชื่อ
ก็งงว่าอะไรเพื่อนเพื่อนอะไรมาหาประมาณนี้ค่ะ
ตอนแรกด้วยแวบแรกอะเพิ่งไม่เชื่อ
แล้วแม่เขาพูดประโยคนึงต่อมาเลย
แม่เขาบอกว่าเพื่อนหนูอะจมูกอย่างนี้เลยใช่ไหม
แล้วเพิ่งขนลุกแล้วเชื่อเลยเพราะว่า
จุดเด่นของเพื่อนคนนี้คือจมูกเขาโด่งสวยมาก

ใช่ค่ะแม่ไม่เคยเจอเพื่อนคนนี้มาก่อน
สรุปความได้ว่าสายที่เขาโทรไปโวยวายค่ะ
คือเขาโทรไปหาคุณยายกับคุณตา
ว่าเขาแบบเจอเหมือนเจอผีเขากลัว
เขาก็เลยโทรกลับไปหาพ่อแม่เขา
พอเพิ่งออกมาแล้วเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาฝัน

ฝันว่าไป ที่แห่งหนึ่ง
แต่ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างในฝันเป็นภาพขาวดำ
เหมือนมีเด็กผู้หญิงมาค่อยเล่าเรื่องของตัวเอง
ตั้งแต่ตอนแรกเกิดแล้วก็โตขึ้นมา
เห็นบ้านเก่าแต่ในฝันเขารู้เลยว่าเป็นเพื่อนของพึ่ง
ไม่รู้ว่ามันรู้ได้ยังไงมันรู้โดยเซนส์
เห็นตั้งแต่ภาพที่เขาฉายให้ดูว่าพ่อแม่เขาทะเลาะกัน

แล้วมันก็ตัดกลับมาที่ภาพปัจจุบันซึ่งยังเป็นขาวดำอยู่นะคะ
เขาฉายให้เห็นภาพผู้ชายคนนึงที่ไม่ใส่เสื้อท่อนบน
เป็นเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยผอมอะค่ะ

พูดง่ายคือแม่บอกว่าเหมือนคนติดยา
ใส่กางเกงเดฟขาเล็กอะค่ะ

แล้วก็เห็นอีกภาพหนึ่งคือ
เชือกมันถูกหย่อนลงแม่น้ำเจ้าพญา
เพราะว่าโรงเรียนอยู่ติดริมแม่น้ำชุมชนตรงนั้นก็อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพญา
เขาก็ไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
แต่ภาพก่อนที่เขาจะตื่นนะคะเขาได้ยินเสียงเข้ามาว่า
ฝากบอกเขาด้วยว่าพ่อไม่ได้ฆ่า คนนี้เป็นคนทำหนู
เขาไม่ได้ใช้คำว่าฆ่านะคะหมายเขาพูดว่าคนนี้ทำหนู
แม่ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือใครแล้วบอกเขาคือบอกใครแม่ก็ไม่รู้ใช่ค่ะ ฝากไปบอกใคร โอ้โห
แม่ก็ตื่นมาจังหวะที่ตื่นแล้วรู้ว่าฝันนี้เป็นจริง
เพราะว่าพอเขาลืมตามาเขาเห็นเพื่อนเพิ่งยืนอยู่ปลายเท้าพึ่ง
เพราะแม่นอนอยู่ข้างพึ่งใช่ไหมคะแต่แค่แวบเดียวแล้วภาพนั้นก็เฟสไป
เขาก็เลยลุกโทรศัพท์ร้องไห้ก็เป็นพาร์ทที่เพิ่งตื่นมาแล้วเจอ
แล้ว แม่เขาก็บอกพึ่งว่าแบบมันเล่าให้ใครฟังไม่ได้
เหมือนมันเล่าได้แค่ในครอบครัวแต่ตอนนั้นก็มาคุยกันในครอบครัว
แล้วแม่เชื่อว่าพ่อเขาไม่ได้ฆ่าแน่นอนแต่เราจับต้นชนปลายไม่ถูก
แต่ถ้ากลับไปเหมือนเรื่องมารถนกอย่างนี้ค่ะเวลาที่คุณแม่เขาเหมือนสื่อสารกับวิญญาณ
ได้คือจะเป็นการส่งภาพมาแบบนี้แหละใช่ไหมคะแล้วอันนั้นก็เหมือนครอบครัวเราก็พลูฟได้
เราก็เชื่อแม่เราแหละเพราะเป็นแม่เราแต่ว่าเราคงพูดให้ใครฟังไม่ได้
เช้าวันต่อมามันเป็นแค่เหตุการณ์เล็กอะค่ะว่าคุณแม่ตามพึ่งไปที่โรงเรียน
เพราะว่าพอเพื่อนเสียเนี่ยในชมรมกีฬาค่ะก็ทำบอร์ดให้เพื่อนที่มีรูปเพื่อนแปะ
แล้วก็มีเพลงเราและนายจากวันนี้จะมีเราเราและนายอย่างนี้ค่ะ
ให้คุณแม่คุณแม่เขาเดินผ่านแค่แป๊บเดียวแล้วเขาเห็นรูปเพื่อนแล้วเขาเดินกลับเลย
เขาบอกพึ่งว่าคนนี้แหละ ใช่ค่ะ ที่ไปเข้าฝัน
เรื่องราวหลังจากนั้นก็จะเป็นงานศพไปแล้วตอนนั้นเพิ่งเด็กเพิ่งจำได้ว่าเพิ่งรู้จักคำว่าเผาหลอกครั้งแรก
เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อคดีมันปิดไม่ได้เนี่ยเพื่อนก็คือจะต้องเหมือนไม่ได้เผาอะค่ะ
เหมือนมีการเผาหลอกใช่มูลนิธิที่เกี่ยวกับผู้หญิงครอบครัวก็มาด้วยมากับตำรวจในงานศพนั้นเลย
แล้วคุณพ่อเขาอะค่ะโดนจับไปเพราะว่า มันหาคนทำไม่ได้แล้วอยู่กันสองคนก็เลยเป็นผู้ต้องสงสัย
ประกอบกับข้อมูลต่างที่ได้มานะคะ แต่สรุปว่าคดีอะค่ะถูกปิดได้หลังจากนั้น
เพราะว่ามันมีหลักฐานว่าพ่อเขาไปขี่ไปขับแท็กซี่ อืม
คือช่วงไทม์ไลน์ที่เพื่อนเสียชีวิตอะค่ะ

เขาก็เลยมีง่ายง่ายคือมีตำรวจอะค่ะ
ไปเหมือนอยู่ที่วัดเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
แล้วตอนกลางคืนมีผู้ชายคนนึงแอบมาไหว้ศพ
เขาก็เลยจับตัวแล้วไปเค้นสอบ
สรุปว่าเป็นผู้ชายคนนี้ค่ะฆ่า

ด้วยความมันเป็นห้องเช่าและใช้ห้องน้ำรวมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ห้องเช่าหน้าปากซอยโรงเรียนเป็นชุมชนอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนไปเห็นเขาส่งยาเสพติด
หลายครั้งจนครั้งสุดท้ายด้วยความที่เพื่อนเป็นเหมือนเด็กเรียนจริงจังกับการเล่นกีฬาคือเป็นคนจริงจังอะค่ะ
ดันไปพูดกับเขาว่าอย่าให้เห็นอีกทีนะ
ถ้าเห็นอีกครั้งอาจจะเอาเรื่อง
เขาก็เลยเป็นสาเหตุให้เขาแบบว่า

ฆ่าแล้วคดีนี้ก็ถูกปิดไป

แล้วตอนนั้นเขาบอกไหมว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงอยู่อยู่มาไหว้ศพอะ

จริงแล้วเขาแอบมาขอขมาค่ะ
พอตำรวจเห็นว่าแปลกว่าเอ้าทำไมมาคนเดียวแล้วมาไหว้ศพตอนกลางคืน
ก็เลยเข้าชาร์จตัวแล้วกลับเอาไปสอบปากคำ

ไปเค้นมาปรากฏว่าคนนี้ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนทำใช่
และความเชื่อมโยงก็คือเขาเช่าบ้านเช่าอยู่ตรงนั้นด้วย

ทุกคนก็เหมือนคดีเนี่ยคลี่คลายไป
แต่ว่าบ้านเรามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าแปลก
มาหันหน้ามาแม่อย่างเงี้ย

แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่าเป็นใครเหมือนส่งภาพมาแบบนี้
และแค่มายืนยันบอกว่าพ่อไม่ได้ฆ่าคนนี้เป็นคนทำ

หรือจริงแล้วเนี่ยผู้ชายคนนั้นคนที่ลงมือ
เขาอาจจะไปเจออะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้

คือคนที่ทำลงมือทำแบบนี้
ผมว่าน้อยคนนะที่จะสำนึกด้วยตัวเอง

เขาพยายามจะติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่ง

และอีกอย่างคือคุณแม่เป็นคุณแม่ของเพื่อน

เขาก็เลยพยายามจะมาสื่อสารให้กับคุณแม่
รับรู้ว่าคุณพ่อเขาไม่ได้ทำ

แต่ปัญหาคือคุณแม่จะไปบอกใคร

เพอร์เจอร์เป็นไปได้ยังไง
แต่ผลสุดท้ายคือคุณแม่ไม่ได้ทำอะไร
แต่ดูเหมือนว่าเวรกรรมมันคงจะทำงานของมันเอง

แล้วเขาก็เห็นเออมาไหว้ตอนกลางคืนหลังจากพระ

ก็แล้วแต่แต่ด้วยหลักฐานด้วยหลายอย่างยอม

เท่ากับว่าเรื่องนี้ที่คุณน้ำพึ่งมาเล่าให้ฟังเนี่ย
มันเป็นเรื่องของเซนต์ของคุณแม่

ที่เวลาคุณแม่จะสื่อถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง

มันพิสูจน์มาได้ประมาณสองครั้งใช่ไหมคะ
ที่มีคนในครอบครัวแบบร่วมในเหตุการณ์
นะฮะนี่คือเรื่องราวของเรื่องราวข่าวดัง

นะครับเท่ากับว่าหลังจากที่
คนนั้นได้รับโทษทางกฎหมาย
ไม่มีใครหรือว่าไม่มีการ

เหมือนเขาแบบปลดปล่อยสิ่งทุกอย่าง

ในสิ่งที่เชื่อเถอะตอนที่เขาเสียชีวิต
ก็จะมีขาเมาส์พ่อเป็นคนทำ

หรือไม่ก็โดนข่มขืนโดนนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างนี้
โดยที่ตัวเองยังไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำ

แต่เรื่องแปลกของเรื่องชมรมเนี่ยค่ะมีต่ออีกหน่อยก็คือ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นคือเพิ่งเริ่มเข้าไปเรียนที่นี่ตอนมหนึ่ง
แล้วเพื่อนก็เกิดเหตุการณ์นี้ตอนมหนึ่ง
ชมรมกีฬาเนี้ยค่ะเหมือนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อจากนั้นอะ
ทุกสองปีจะมีข่าวที่เป็นคดีแล้วลงหนังสือพิมพ์แบบนี้
เช่น มหนึ่ง

เป็นคุณพ่อของรุ่นพี่ในชมรม
เขาเปิดเป็นอู่รถเหมือนเขาเป็นเท่าแก่ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ทำงานกับลูกน้องที่อู่รถ

ลูกน้องขอเบิกค่าแรงแล้วเขาก็ด่าไปบ้างไม่ให้บ้าง
วันหนึ่งลูกน้องก็กลับมาพร้อมกับปืนแล้วก็ยิงหมดแม็กซ์เสียชีวิต
อันนี้ก็เป็นคดีเพราะว่าลูกน้องคนนี้หนี
ก็ต้องมีการสืบสวนขึ้นศาลอะไรกันไป
อีกสองปีหลังจากนั้นก็คือมห้าแล้วค่ะ
มห้าเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่ของพี่ในชมรม
ที่คนนี้เขาเป็นนักกีฬารุ่นแบบทีมชาติด้วย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณแม่เขาซ้อน
แล้วเหมือนตกพื้นที่มันไม่สม่ำเสมอแบบท่อเล็กอะค่ะ
ตึ้งลงไปพี่เขาไม่เป็นอะไรเลย
แต่คุณแม่เขากระเด็นออกจากรถมอเตอร์ไซค์
แล้วมีรถบัสอะขับตามหลังมาเป็นรถทัวร์รถบัสอย่างนี้ค่ะ

อันนี้เป็นคดีความเพราะว่านอกจากพี่คนนี้เขาเสียคุณแม่แล้วอะยังโดนคดีประมาณ
ขับขี่โดยประมาทใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ค่ะ อืม โอเคเรื่องของการมี อุบัติเหตุหรือว่ามีมีคนเสียชีวิต
จะด้วยเหตุผลเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่

แต่ทุกครั้งที่คุณน้ำพึ่งกำลังจะเล่าให้พวกเราฟัง
เล่าให้พวกเราฟังมาคือทุกครั้งมันจะเป็นข่าว

แล้วมันจะเป็นสองปีเว้นกันไป
ถัดอีกสองปีก็มีตอนที่เพิ่งอยู่ปีหนึ่งแล้ว

แต่อาจจะเป็นเหตุบังเอิญแต่ว่าที่มันชัดก็เพราะว่า
สองปีเราเหมือนมีงานดำทั้งที่ตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอะค่ะ
ต้องไปงานศพอีกแล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ
คนในชมรมกลุ่มนี้ประมาณนี้
เฉพาะชมรมนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรง
อาจจะเป็นญาติครอบครัวแต่

แต่ทุกครั้งที่ความแปลกของมันก็คือ

คือถ้ามันไม่เป็นข่าวทุกเคสเลยยังพอเข้าใจได้

แสดงว่ามันต้องเป็นคดีที่ใหญ่

เหตุการณ์มันแปลกตรงที่เราไปงานศพทุกสองปีเลย

ด้วยความที่พอแยกย้ายจากมัธยมอะค่ะ

วันนั้นเขาโทรมาตอนที่เพิ่งอาบน้ำ

ก็ทำกิจวัตรไปตามปกติ

พี่คนนี้เสียชีวิตแล้ว

เดี๋ยวมานะแล้วพึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาออกไปไหน

แล้วมันไปประสานงากับรถ

เหมือนคนขับรถเก่งอะค่ะ

เพราะอันนี้สวนเลนมาประมาณนั้น
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ที่สุดเพราะว่า

ความแปลกของเรื่องพี่คนนี้ค่ะ

เด็กพึ่งก็ลืมเรื่องพวกนี้ไปแล้ว

มันจะมีพี่เขาแวบเข้ามา

ช่วงไหนที่ไม่ค่อยได้สวดมนต์นะคะ

โดยที่ลืมไปแล้วคือไม่ได้นึกแล้ว

เฮ้ยแสดงว่าเขาไม่ไปไหนอย่างนี้เหรอ?

หรือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันฝังใจคุณน้ำพึ่งว่า
อย่าลืมว่ามันฝังใจจริงนะ
ต่อให้วันเวลามันผ่านไปขนาดไหนก็แล้วแต่

คนในครอบครัวยังไม่มีใครเสียชีวิต

มันไปงานดำเฉพาะแต่กับในเนี่ย

ฉะนั้นรายชื่อที่เราจะแผ่เมตตาค่ะ
ยังมีไม่เยอะก็คือจะเป็นชื่อของพี่เขาอะ
ด้วยอยู่เสมอแล้วช่วงไหนที่เหมือน

แต่อันนี้อาจจะคิดได้ว่าอาจจะเป็นความทรงจำของเรา
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แปลก

ความรู้สึกแปลกซึ่งตัวของคุณน้ำพึ่งเนี่ย
เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ทุกทุก
ทุกเหตุการณ์ที่คุณน้ำพึ่งเอามาเล่าให้ฟัง

อาจจะไม่ได้เจอโดยตรงแต่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย

หนาหรือว่าจะบางในที่นี้คืออาจจะมีส่วนร่วมเยอะหรือส่วนร่วมน้อย

นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณน้ำพึ่ง
วันนี้ทางสถานีผีดุขอบคุณคุณน้ำพึ่งมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบคุณนะคะ

และตอนนี้แขกรับเชิญที่
หลายท่านถามถึงว่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมาเยี่ยมเยี่ยนในสถานีผีดุสักที
เคยฟังแต่เสียงเขามีวิธีการเล่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาหลายคนอยากเห็นหน้าบลาบลาบลาบลา

ซึ่งต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการพูดคุยเชิญนะครับแขกรับเชิญท่านนี้ไปแล้วแต่ปรากฏว่าโอ้โห
ธุรกิจรัดตัว งานชุกนะครับแล้วก็คิวไม่ได้แต่วันนี้ต้องบอกเลยครับว่าทุกท่านนั้นหลังจากที่รอมา และนี่เป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมปี สองพั
แขกรับเชิญท่านนี้มานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับบ่าวตูนครับสวัสดีครับบ่าวตูน

ต้องบอกว่ามาที่นี่เบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเราวาสนาไม่ถึงเราเบอร์เล็กเรียวลองเอาไว้ที่หลังก็ได้
ก็เป็นคนถล่มตัวแบบนี้นี่ไง
ต้องบอกว่าเราได้ยินเสียงนี้มานานหลายปีมากแล้ว

ปีที่แปดที่เป่าตูนเล่าเรื่องผีให้พวกเราได้เสพให้พวกเราได้ฟังกัน ใช่ครับพี่
เขาเป็นผู้ที่ทดลองของดีของลุงหมื่นครับก็คือผงวิเศษของลุงหมื่น
ทำให้เบาตูนจากคนที่เคยอยู่เป็นคนธรรมดากลายเป็นว่าตัวเองมีเซนต์ขึ้นมา
กับเรื่องราวหลายเรื่องที่โหกี่เรื่องทั้งหมดที่เคยเล่ามา
ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบสามสิบนะพี่แจ็ค

สิบเรื่อง ตลอดชีวิตของเขาที่เขาได้ยินได้ฟังมาแม้กระทั่งเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวเอง ถูก
แต่วันนี้บ่าวตูนก็มีเรื่องมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุ
แน่นอนครับแขกรับเชิญของผมทุกคนจะต้องถามคำถามนี้ทุกคน
แม้ว่าผมจะรู้คำตอบจากบ่าวตูนอยู่แล้วถ้ามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

เหลือไว้สองเหลือไว้สองผิดคาดแล้วคิดว่าเต็มร้อย
เหลือไว้สองนี้สองคือสองขานะพี่สับ
โอ้โหวิ่ง ไม่ได้เผื่อว่าจะไม่มี วิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่คือสองสองนี่คือสองขาเอาไว้วิ่งอย่างเดียว
มีผีแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจากเรื่องเล่าจากประสบการณ์ที่เคยได้ผ่านมา แน่นอนครับ
ถูกต้องพี่แจ๊คผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ถ้าจะพูดแบบซีเรียสเลยเอาแบบว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วกัน
ว่าโลกของวิญญาณมีโลกหลังความตายมี ถูก
แต่วันนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องเล่าที่

ปกติเขาจะมาแบบสามสิบปีผีอาฆาต
เกี่ยวกับเรื่องโหดเลย
วันนี้ครับเหตุเกิดเพราะก๋วยเตี๋ยว

เรื่องผีอะพี่ฟังดูแบบน่าอร่อยนะพี่นะ
แต่จริงเรื่องนี้วุ่นวายเยอะแยะมากมายโอ้โหอลังการงานสร้างเลย
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
จริงแล้วเป็นประสบการณ์ร่วมไม่ได้เป็นประสบการณ์ตรง
เป็นประสบการณ์ร่วมของผมแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์เรื่อง
เรื่องนี้เนี่ยเกิดกับพี่คนนึงซึ่งเป็นรุ่นพี่ของผม
ในที่ทำงานที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

ปีพศสองห้าห้าศูนย์ครับ
ก็ประมาณสักสิบกว่าปี

จำได้แม่นเรื่องเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรอยู่
เพราะฉะนั้นน่าฟังอยากฟังครับ
เหตุเกิดเพราะก๋วยเตี๋ยวมันเป็นยังไงเรื่องนี้บ่าวตุ้ม
ปฐมบทเนี่ยเหมือนกับชื่อเรื่องเลยครับพี่แจ๊ค
เหตุเกิดเพราะก๋วยเตี๋ยวจริงเป็นความที่ว่าเราเองเนี่ยเราชอบทานก๋วยเตี๋ยว

ตอนนั้นผมเองก็ทำงานในบริษัท
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ถ้าคนเคยฟังเรื่องของผมเมื่อก่อนจะรู้ว่า
ผมเนี่ยทำงานในบริษัทออกแบบตกแต่งภายใน
ซึ่งในบริษัทผมเนี่ยมันจะมีกันหลายแผนกมาก
เป็นตึกค่อนข้างจะใหญ่อยู่เป็นตึกสี่ชั้นมีสิบล็อก
ผมเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบริษัทนั้นเนี่ย
ก็คือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในบริษัทเดียวกันเนี่ย
แล้วมีรุ่นพี่ที่ผมรักอยู่คนนึงเขาชื่อพี่รถ
เวลาไปทานข้าวพักเที่ยงมันจะมีเบรกเที่ยงใช่ไหมครับ
เที่ยงเวลาเราไปทานข้าวติดซอยตามอะไรก็
เราก็จะไปกับแกรักเหมือนแกเป็นรุ่นพี่เราในบริษัทแบบนี้ครับ
แล้วท้ายซอยที่ผมทำงานอยู่เนี่ยพี่แจ๊คมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว
มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยหมูมะละอร่อยมากอยู่เจ้าหนึ่ง

ก๋วยเตี๋ยวหมูมะละคือเอามะละมาหมูสับมายัดไส้ในมะละ

มันอร่อยมากผมเนี่ยทานทุกวันจนพี่รถแกบอกว่าตูนมึงจะหน้าเป็นเส้นแล้วแล้วมึงจะหน้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มันอร่อยจริงพี่แจ๊คผมก็ชอบเพราะว่าสมมุติว่าพี่รถไม่ไปทานข้าวที่บ้าน
หรือว่าแกไม่ไปร้านไหนที่เป็นร้านประจำของแกไปพี่รถก๋วยเตี๋ยว
แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่ครับพี่แจ๊ค ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกัน
ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มันก็จะมีลูกค้าหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายกันมาทานเยอะแยะมากมายนะพี่
แต่ว่ามันไปสะกิดอยู่กับคุณลุงคนนึงซึ่งคุณลุงคนนี้เนี่ยเอ่ยชื่อได้ว่าแกชื่อลุงดำ
ลุงดำเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว รู้สึกว่าลุงดำเนี่ยจะทำงานเป็น พนักงานของรถไฟ
แกปลดเกษียณตอนนั้นรู้สึกว่าแกจะน่าจะหกสิบเอ็ดหกสิบสองประมาณนี้ครับ
ก็ผมไปทานทุกวันแกก็มาทานทุกวันบังเอิญประจวบเหมาะกับว่าลุงดำเนี่ยเป็นคนที่เก็บสะสมวัตถุมงคลด้วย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

ซึ่งบ้านของลูกสาวลุงดำเนี่ยอยู่ในชุมชนในอำเภอหัดใหญ่เนี่ยขึ้นชื่อว่าชุมชน อ่าคอควายแล้วกัน อ่า ครับ
ชุมชนคอควายเป็นชุมชนใหญ่มากแกก็บอกว่าเนี่ยไปเที่ยวบ้านแกบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับ
วันอาทิตย์ลุงดำเป็นคนที่ชอบดูมวยประจวบเหมาะกับว่าผมกับพี่รถเนี่ยเวลาชวนกันเนี่ย
ก็ไปไปดูมวยไปดูมวยเสร็จพ่วงด้วยการดูพระอืม
ดูพระก็ลุงดำก็บอกว่าไปไหนก็ดูแล้วเผาข้าวหลามมันดีกว่า
เผาข้าวหลามครับซึ่งบ้านของลุงดำเนี่ยเนี่ยบ้านเริ่มเข้าจุดสำคัญแล้ว
อยากให้พี่แจ๊คอนุมานว่าบ้านลุงดำเนี่ยมันจะเป็นซอยเข้ามาแบบนี้นะครับ
อืมอ่าหลังบ้านลุงดำเนี่ยมันจะเป็นหนองน้ำหนองใหญ่เลยอืม
ดำงานอดิเลกของแกก็คือหลังจากปลดเกษียณคือปลูกผักบุ้งน้ำอะพี่แจ๊ค
ผักบุ้งที่ว่าร้านเย็นตะโฟขายอะผักบุ้งตัวนี้เขาจะปลูกกันในหนองน้ำ
ซึ่งหลังบ้านของลุงดำเนี่ยเป็นหนองน้ำ ถัดจากหนองน้ำตรงนี้เนี่ย
มันจะเป็นอีกซอยหนึ่งสมมุติว่าซอยบ้านลุงดำอยู่ซอยหนึ่งนะพี่
ครับอ่าขนาดกลางตรงกลางคือหนองน้ำที่ลุงดำใช้ปลูกผักบุ้งน้ำ
ถัดออกไปก็เป็นอีกซอยหนึ่งบ้านลุงนำคือซอยหนึ่ง
อีกซอยนั้นก็คือซอยสองครับแต่ซอยหนึ่งกับซอยสองเนี้ย
กลางกันไว้ด้วยหนองน้ำอืมลุงดำแกบอกว่าเวลาเผาข้าวหลามเนี่ย
ไม่ได้เผาที่บ้านนะไปเผาที่อีกซอยหนึ่ง
ซึ่งอีกซอยนึงเนี่ยตอนสมัยสิบหกปีก่อนเนี่ย
มันตรงนั้นยังไม่มีบ้านคนเลยครับแล้วมันเปลี่ยวหน่อยเปลี่ยว
หูรับตาคนหน่อย ถูกต้องครับพี่แจ๊คแล้วก็จะมีเหมือนทำบ้านเช่าไว้
เจ้าของที่เหมือนกับทำบ้านเช่าไว้เป็นบ้านเช่าชั้นครึ่ง
มีทั้งหมดผมจำไม่แม่นว่าห้าหรือหกประมาณนี้แหละ
ห้าหรือหกห้องแต่เป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จอ่า
มารู้ภายหลังว่าที่สร้างไม่เสร็จเนี่ยตอนนั้นไปโดนเจ้าของที่เนี่ย
เริ่มทำเป็นบ้านเช่าแต่ไปติดกับว่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าวิกฤต
เศรษฐกิจฟองสบู่แตกหรือต้มยำกุ้งอะไรประมาณนี้
เจ้าของที่ไม่มีเงินทำต่อก็คือว่าขึ้นโครงสร้างไว้หมดแล้ว
มีหลังคา มีฝาผนังทำกั้นเป็นล็อกเป็นอะไรเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เทพื้นนะครับ
แจ๊คตอนนั้นพื้นยังไม่ได้เทลุงดำก็บอกว่าเนี่ย
เวลาเผาข้าวหลามอะแกก็จะพายเรือของแกนะครับ
ที่ใช้ปลูกผักบุ้งน้ำเนี่ยแล้วไปที่บ้านล้างตรงเนี้ย
เพราะมันเป็นบ้านล้างด้านหน้าเนี่ยเขาจะตีปิดไว้ด้วยสังกษี
ทั้งหกล็อกทั้งห้าล็อกหกล็อกเนี่ยเขาจะตีปิดไว้ด้วยสังกษีหมดเลย
แกก็จะพายเรือลำน้อยของแกเนี่ยไปขึ้นอีกฝากหนึ่ง
แล้วก็ขึ้นไปในห้องอุปกรณ์การเผาข้าวหลามเนี้ย
อยู่ในห้องเลยพร้อมพร้อมแกบอกว่าเนี่ยไปที่นู่นดีกว่า
เพราะมันสะดวกอีกอย่างหนึ่งถ้าว่ามาทำอยู่ในบ้านคือเกรงใจลูก
อะไรประมาณเนี้ยเราเราก็พอรับฟังได้เหตุผลแกว่า
แกคงจะเกรงใจลูก ผมกับพี่รถอะไปกันบ่อย
คือข้ามเรือไปเผาข้าวหลามมันบ่อยแต่ผมอะไม่
ก็คือว่าไปตามรุ่นพี่เขาเขาก็หนุกนานกันแต่ผมเองอะ
ผมผมไม่ผมไม่ชอบ ไม่ไม่ชอบกิน ไม่ชอบกิน
ข้าวหลามกินแล้วติดคอพี่ จุกไง จุกจุกจุกอ่าเรื่องมาเกิดอยู่
ตรงที่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าเป็นวันหยุด
ดูมวยกันเสร็จก็นั่งกันนานเลยพี่นั่งกันนานจนเลยไปสัก
เกือบเกือบสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณเนี้ยอืมลุงดำแกก็บอกว่าไป
รถแล้วก็ลุงดำก็ขึ้นเรือแล้วก็ไปกันจริงจริง
เรากลัวคนอื่นเห็นข้ามเรือดีกว่าไม่มีใครเห็นแน่นอนปรากฏว่านั่งเรือลงดำไปพอถึงอีกฟากหนึ่งของบ้านเช่าล้างก็ข้ามกันขึ้นไปให้พี่แจ็คหนุมานบ้านเช่าที่มันเป็นชั้นครึ่งนะครับพี่ ชั้นครึ่ง อืม
ด้านหน้าเนี่ยเขาจะตีปิดไว้ด้วยสังกษีครับแต่ว่าชั้นครึ่งไอ้ตรงครึ่งชั้นตรงนั้นอะเขาจะเรียกว่าลาวเต๊ง อืม
ลาวเต๊งเอง อะ จะมอง ชั้น ลอยแต่ มันจะมองเห็นในบ้านนะครับ เหมือน ชั้นลอยอะเหมือนชั้น ลอยเออเออ
มันมันจะมองเห็นในบ้านแล้วก็มองเห็นทางประตูของหน้าบ้านด้วย อืม
ก็นั่งเผาข้าวหลามไปคืนนั้นรู้สึกว่าจะประมาณสามถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มหรือสี่ทุ่มนิดนิดนี่แหละ ก็มีรถคันหนึ่ง อืม
เป็นรถยนต์ได้ได้ยินเสียงรถยนต์ขับเข้ามา อืม
ตอนนั้นผมลุงดำแล้วก็พี่รถนั่งเผาข้าวหลามกันอยู่ชั้นบน
สักพักได้ยินเสียงลื้อสังกษีพี่
สังกษีที่เขาตีปิดบ้านเช่าที่มันล้างครึ่งครึ่งครึ่งครึ่งครึ่ง

ลุงดำบอกว่าหยุดนะใครอยากกระดุกกระดิก
กลัวที่สุดคือตอนนั้นกลัวตำรวจพี่

ลุงดำบอกว่าอย่านะอย่าเพิ่งวิ่งตั้งสติก่อน

ก็นั่งดูกันไปดูกันมาสักพักหนึ่ง
มันมาลื้ออยู่ที่ห้องเราพอดีนะพี่แจ๊ค

ลื้อห้องเราห้องหนึ่งแล้วก็ลื้อข้างห้องเราอีกห้องหนึ่ง

แล้วมันก็ไปลื้อตรงล็อกสี่ออกสองล็อกนะพี่

ออกสองล็อกปั๊บเนี่ยเราเองเนี่ยเราก็ชะโงกหน้า
มีผมกับพี่รถนะที่ชะโงกหน้าขึ้นไปดูในหน้าต่างของชั้นลอยอะพี่

เข้าไปดูในหน้าต่างของชั้นลอย
เห็นรถกระบะจอดอยู่ตรงด้านหน้าห้องเช่า
สีเนี่ยรู้สึกว่าจะออกสีดำด้าน
แล้วเขาก็ถอยหลังพี่

เอาเลยทีนี้สามสี่คนนั้นนั่งกัน
ว่าฉันจะถอยมาทำไมเราก็นึกในใจนะครับว่าจะถอยมาทำไม
สักพักนึงคนที่มาลื้อสังกษีด้านหน้าครับพี่แจ๊ค
เป็นชายชะกันหมดเลยสี่คน

คนมาถึงปั๊บรถคันนั้นถอยเข้ามา

ช็อกที่สุดคือคนที่นั่งอยู่ในรถนะพี่

คนที่นั่งคู่มากับคนขับพี่แจ๊ค

ค่อนข้างจะมีอายุทรงซ้อทรงเจ๊
เดินลงก้าวลงจากรถรู้เลยลักษณะว่าเป็นผู้หญิง
ได้ยินเสียงพูดเลยเรารู้เลยว่าเป็นผู้หญิง

ถึงเสร็จปั๊บชายชะกันทั้งสี่คน

ว่าอะไรอยู่ในท้ายกระบะ
เพราะกระบะเนี่ยมันโดนปิดไว้
กับผ้ายางเป็นผ้ายางบาง
ผ้ายางสมัยก่อนเป็นผ้ายางสีเขียวนะ

มันมันปิดครอบทั้งกระบะเลย

แย้มนิดเดียวก่อนนะพี่ตอนแรกแย้มนิดเดียวก่อนแล้วก็

เอาเลยเอาเลยขุดตรงนี้เลยขุดตรงนี้เลย

สักพักหนึ่งก็ดึงห่อผ้านั้นลงมาพี่แจ๊ค
ตอนนั้นรู้แล้วพอเริ่มขุดเนี่ยคือรู้แล้ว
ผมคิดว่าคงไม่มีใครมาปลูกมันสับปะหลังในบ้านล้างแน่พี่

ให้เป็นอย่างอื่นเป็นยาเสพตรงเสพติดอะไร
เราเรายังพอรับได้นะพี่ตอนนั้นเพิ่งอายุยี่สิบสองเองอะ
ปรากฏว่าลากลงมามันไม่ใช่

มันเป็นแท่นรุ่นเป็นห่อคน

รูปร่างมันใช่เลยห่อผ้ามา

พอคล้ายผ้าห่มขุดขุดขุดขุด
คนนั้นช่วยกันขุดปั๊บดึงห่อผ้านั้นลงมา

เจนั้นบอกว่ามึงก็กรอบเร็วเข้ารีบรีบทำ
เอ้ามึงขับรถไปไว้ห้องข้างก่อน

ครับปรากฏว่าพวกเราเนี่ยพี่แจ๊ค
สภาพนั้นนะพี่ให้นึกสภาพดูว่า
พวกเราไม่ได้รู้อีหนุ่ยนี่อะไรเลย

คนเนี่ยนั่งแบบไม่พูดอะไรกัน

แทบจะไม่ได้ยินของกันและกันนะพี่

ยัง อันนี้ตายแน่

ถ้าเขาเห็นเราว่าเราอยู่ข้างบนนะ

ฝังเสร็จรถก็เลื่อนไปอีกห้องนึง

คือจะเอาสังกษีมา

คือมาปิดห้องที่สามห้องห้องที่เราอยู่

เป็นคนที่มองเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลานะพี่
เพราะว่าพี่รถเป็นคนที่มีสติดีที่สุด

พอพี่รถแกมองเสร็จว่าพวกหนูปิดสังกษีแล้วแน่นอน

ลงตอนนั้นคือเราช็อกเรายังไม่รู้

พุ่งเหลาเลยพี่ภาษาใต้เรียกพุ่งเหลาพุ่งเหลาลงเรือแล้วก็ไปได้เลย
ปรากฏว่าทั้งสามคนเดชบุญพี่ลงเรือได้หมดไม่มีเสียงไม่มีอะไรไม่มีอะไรพิรุษที่ว่า
ภายนอกจะจับเราได้ครับลุงดำก็พายเรือพายเรือพายเรือแล้วไปขึ้นตรงฝั่ง

เข้าไปในบ้านลุงดำหันมามองนะครับพี่แจ๊ค

มันตรงกับบ้านลุงดำเด๊ะพอดีเลยพี่

กับหลังบ้านของบ้านลุงดำตรงกัน

มองระดับสายตาตรงกันเป๊ะเลย

ผมเองผมก็ไม่ไม่กล้าทำอะไรอยู่แล้ว

ดำก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมเรื่องนี้สามวันสี่วันผ่านไปพี่ไม่มีใครพูดเลย
จนมาถึงวันที่ประมาณห้าหรือหกลุงดำแกก็บอกว่าเดี๋ยวแบบนี้เราต้องแจ้งตำรวจไหม
มันเก็บไว้ไม่ได้แล้วไง ไม่ไหวแล้ว ผมก็บอกว่าลุงดำมึงยึดได้เหรอ
น่าจะแจ้งตั้งนานแล้วแกก็บอกว่าไม่ได้ตูนเขาฝังกันวันนั้น
มึงไปบอกตำรวจเขาก็รู้ดิว่ามีคนอยู่ในบ้านอืมเออแล้วสืบสาวเราเรื่องมา
ถ้าเขารู้ว่าเป็นพวกเรารู้มันไม่ซวยเหรออ๋อเราก็นึกว่าทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย
ปรากฏว่าลุงดำบอกว่ามึงสองคนนะ ไม่ต้องเสียงดัง
ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องอะไรยังไงเดี๋ยวลุงพอจะรู้จักอยู่กับตำรวจในอำเภอหัดใหญ่บ้าง
เดี๋ยวลุงไปสะกิดตำรวจ แล้วบอกให้เขาไป ปรากฏว่าลุงดำก็จัดการในวันนั้น ครับ
ปรากฏว่าไปขุดก็เจอจริงพี่เป็นร่างผู้ชายนะครับผู้ชายผู้ชาย
โดนโดนฆาตกรรมแล้วมาฝังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกพี่แจ๊คก่อนว่า
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระนะพี่ผมพยายามเอาตัวเองไปเป็นคนกลาง
เพื่อจะถ่ายทอดให้มันครบเซตมากที่สุดแต่เรื่องของคดีความเนี่ย
ผมจะพูดเท่าที่ผมพูดได้นะพี่ในในเรื่องของส่วนคดีความเนี่ย
ตำรวจคือขุดมาปั๊บเนี่ยก็เจอพี่เจอเจอเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละครับ
ก็ห่อผ้าแล้วก็ขุดขึ้นมาเขาก็ดำเนินการกันไป ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็หายไป
ดำมาบอกว่าตำรวจไปขุดเจอแล้วแล้วเจ้าของที่อะพี่ เจ้าของที่เป็นเจ้าของที่
ทั้งที่ทั้งบ้านเช่าเนี้ย พอรู้ปั๊บแบบนั้นนะพี่รุ่งเช้าก็ประกาศขายเลย ประกาศ ขายเลย ไม่เอาแล้ว ไม่เขาไม่เอาแล้ว เพราะ ว่ามันถ้าวินพี่แจ็คนะพี่ผมผมว่าน่า น่าจะความรู้สึกเดียวกัน อืม อยู่ ไม่ได้อะเออ ครับไม่ได้ เออ
มีคนฆาตกรรมแล้วไปฝังไว้มันไม่โอเคก็ปักป้ายขายตั้งแต่วันนั้นเลย
เราเองเราก็รู้ว่าเขาปักป้ายขายแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางมันจะเป็นยังไงนะพี่
ให้หลังมาเหตุการณ์นี้ได้สักหลังจากตำรวจไปขุดศพขึ้นมาแล้ว
ให้หลังมาได้สักประมาณสิบวันครับพี่รถมาถึงที่ทำงาน
เพราะว่าแปดโมงเช้าเนี่ยคือเข้างาน พอเข้างานปั๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีเวรของตัวเอง
ใครรับผิดชอบในล็อกไหนคือทำความสะอาดในล็อกนั้นพี่แจ๊ค
ผมก็ทำความสะอาดอยู่เพราะมาก่อนพี่รถพี่รถมาทีหลังผม
พี่รถเนี่ยพอเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยแกเดินก้มหน้ามาแบบนี้นะพี่แจ๊คผมว่าทำไมวะลูกพี่
ทำไมลูกพี่กูแปลกจังวันนี้ไม่ไม่กล้าเงยหน้าผมว่าพี่รถ
เป็นไรเนี่ยเสียบอลเหรอเราก็แซวเพราะว่าพี่รถเงยหน้าขึ้นมา
แจ๊คตรงเนี้ยบวมครับพี่เฮ้ยปูดเหรอปูดเขียวเลยพี่ซีกนี้ทั้งซีกเลย
เขียวปูดมาเลยผมก็ว่าเป็นไรพี่รถโดนอะไรมา
แกก็เงียบอะนะผมก็ว่าเอาแล้วลูกพี่กูไขแลนด์มาแล้ววะเนี่ย
ครับแกก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมึงทำงานไปให้เสร็จก่อน
วาดขยะไปให้เสร็จเดี๋ยวกวาดขยะเสร็จแล้วเดี๋ยวกูบอกอืม
ผมก็เอาเลยพี่ทีนี้ผมตัวเปิดเลยผมผมตัวแจ๋วอยู่แล้วเดินไปกวาดขยะล็อกใน
ผมก็บอกเลยพี่ปีเตอร์พี่รถมีเรื่องเตรียมตัวไว้นะพี่อืม
ไปที่พี่มณัฐพี่มณัฐเตรียมตัวไว้พี่พี่รถมีเรื่อง มาเต็มที่แล้ว
จัดการเต็มที่เลยคนที่ทำพี่เขา ใครที่ทำพี่กูเดี๋ยวมึงโดน
นึกนึกในใจแบบนี้นะถ้าทำพี่กูมาขนาดนี้เนี่ย
ภาษาวัยรุ่นสมัยนั้นเขาไม่เขาจะเรียกกันว่าถ้าไม่พัวพระ
ก็ต้องพบแพทย์อะพี่เอาประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
ก็บอกทุกคนว่าพี่รถมีเรื่องเดี๋ยวไปถามแกดูว่าใครเล่นมา
แล้วเดี๋ยวเราไปแก้ให้นะครับ ปรากฏว่ากวาดขยะเสร็จ
ก็มานั่งสุมหัวกันพี่รถก็ถามพี่รถว่า
รถพี่รถเป็นอะไร ใครจัดการมาใครเล่นมาใครต่อยมา
อะไรแบบเนี้ยนะครับแกบอกว่าใครต่อยบ้าอะไรอะตูน
กูโดนเครื่องกับสากกระเบือ ฮะ โดนสากกระเบือ โดนสากกระเบือ
โดนโดนเฟี่ยงกับสากกระเบือ สากกระเบือ ครับ
ผมก็ถามว่าเอ้าใครเฟี่ยงพี่อะแล้วสากกระเบือนี่มันลอยมากระแทกหน้าพี่ได้ไง
อ่าแกบอกว่าไม่มีใครทำกูเลยอ่า
เมียกูเครื่องมาเอง โดนเมีย และที่บอกทุกคนว่าเดี๋ยวจะไป โดนมีเครื่อง
ไปจัดการไม่พบพระพบแพทย์ พี่รถยังไม่บอกเหตุผลเลยพี่
ผมนี่ร้อนตัวไปก่อนแล้วจริงแล้วโดนเมียเครื่องกับสากกระเบือมา
เลยหยุดเลยบอกทุกคนเฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นั่นแหละครับก็มารู้เรื่องว่าพี่รถโดนเฟี่ยงกับสากกระเบือมา
มาหน้าปูดมาแบบนี้เลยครึ่งหนึ่งเลยพี่มาเขียวช้ำมาเลย
ครับ แล้วทีนี้เราก็ถามดิพี่ด้วยความสงสัยแล้วเอาอีท่าไหนพี่สาว
คว่างมากับสากกระเบือขนาดนี้แกบอกกูนะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
มันมาเล่าให้กูฟังว่ามีผู้หญิงอืมมีผู้หญิงอุ้มลูกมาด้วยนะพี่อืม
ลูกมาด้วยอืมมาถามหาพี่รถแต่ไม่ได้บอกชื่อนะพี่แจ๊ค
มาบอกแค่ว่าเนี่ยคนที่ตัวดำดำใหญ่ใหญ่หัวหยิกหยิกอะ

แฟนแกจะประกอบอาชีพค้าขายนะพี่

ตอนที่ว่ามาถามเนี่ย
ไปเจอกับแม่ของพี่รถ

แกก็ถามว่าแล้วทำไมมีเรื่องอะไร

พี่พี่ไปทำใครท้องไว้หรือเปล่าเนี่ย
แล้วอะไรยังไงมีคนมาตามหาแกก็บอกว่าแกไม่รู้เลย

ว่าแกไม่ได้มีอะไรเรื่องชู้สาวจริง
แต่คือแกหาคำตอบไม่ได้
ว่าคนที่มาตามหาแกเป็นใคร
ก็หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปก็ให้หลังมาได้อีกสัก

คนเดิมลักษณะเดิม

แต่ว่าเดชบุญว่าไม่ได้เจอป้าใหม่คนเดียว

แต่ลุงมาสที่เป็นพ่อของพี่รถนั่งอยู่ในบ้านด้วย อืม

บอกมันด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่จบง่าย

ใหม่กับเมียของพี่รถเนี่ย
ปรึกษากันเลยว่ายังไงต้องคาดคันให้ได้
แต่เดชบุญว่าลุงมาตรอะ

มาสเองเดินมาถามป้าใหม่ว่า

เห็นว่าป้าใหม่ยืนคุยอยู่คนเดียว

ยืนมุมมัมมุมมัมอะไรอยู่คนเดียว

แต่ลุงมาสไม่เห็นใคร

ถิ่นฐานที่เดิมเขาเนี่ย

อยู่ในจังหวัดพัทธลุงป้าใหม่และอ่า

เขามีครูหมอมโนราทั้งนั้น

ว่ามึงไปรับขันครูหมอสักทีเถอะ

ตอนนั้นไม่มีใครคิดถึงเรื่องอื่นเลยนะพี่

พี่รถแกก็มาบ่นให้ฟังประจำว่าเนี่ย
พ่อกับแม่แกไปงานไหว้ครูมโนรา

ครูหมอเวลาเขาลงทรงเขาก็ทักมาว่า

ตรงนั้นนู่นนี่มันมีพิธีกรรมต่างนะครับ

พอทีนี้พี่รถก็เริ่มกลัวแล้วพี่
เริ่มจะสองจิตสองใจแล้วคราวนี้

ปรากฏว่าด้วยความที่เกรงใจแม่และความกลัวนะครับ
พี่รถก็ต้องเดินทางไปจังหวัดพัทธรุง
เพื่อไปรับขันของครูหมอมโนรา

คนที่ลงทรงทักพี่รถเลย

แต่ไม่ได้บอกนะพี่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย

เขาบอกว่ามีคนตามมึงอยู่นะครับ
พี่รถพอรู้แบบนั้นก็รีบรับขันเลยพี่
แล้วก็เอามาตั้งหิ้งบูชาไว้ที่บ้าน
ปรากฏว่าตั้งแต่พี่รถรับขันของครูหมอมโนรามาเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นไม่มาที่บ้านอีกเลย

อันนี้มันคือเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันครับ
ปรากฏว่าย้อนกลับมาที่บ้านของลุงดำ

มันจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านติดติดติดกันหลายหลังนะครับ
รู้สึกว่าพอให้หลังเรื่องนี้มาได้แป๊บนึง
จะมีพี่เสียผมเรียกแกว่าพี่เสีย
พี่เสียเนี่ยเป็นชาวสิงคโปร์
แต่ว่ามามีภรรยาเป็นคนไทย
มาซื้อบ้านทาวน์เฮาส์ข้างบ้านลุงดำนี่แหละ

แต่พี่เสียเนี่ยเขาเป็นชาวสิงคโปร์นะพี่

เหมือนกับว่าพอมาอยู่ข้างบ้านลุงดำแล้วเห็นลุงดำ

ก็ทำความรู้จักกันจนสนิทสนมพอช่วงหลังผม

เดี๋ยวซื้อเครื่องดื่มมาให้บ้าง
อะไรแบบนี้ประมาณว่าสารสายสัมพันธ์
ก็ปรากฏว่าพี่เสียก็อยู่ได้พักหนึ่ง

แกเกิดไปเห็นป้าย
ที่ประกาศขายที่อะพี่ประกาศขายที่

เพราะตอนนั้นพี่เสียกับแฟนแกเนี่ย
ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการส่งออกปลานะครับ

ตอนนั้นแก รู้สึกว่าตอนที่พี่เสียมาทำใหม่
จะมีรถกระบะขนส่งปลาแค่คันเดียว

เพราะว่าเวลาดองปลามันจะมีน้ำไหล

ก็อยากจะซื้อที่ตรงไหนสักที่นึง

แล้วเมียพี่เสียเนี่ยไปเห็นว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีบ้านที่กำลัง
สร้างไม่เสร็จอยู่ด้วยพี่อ่ารีโน บ้านที่เขาขายกันเพราะมันมีศพ ถูกต้องถูกต้องครับพี่แจ๊คถูกต้องอ่าแกก็เห็นว่ามันก็มีตึกโครงสร้างอะไรอยู่แล้วรีโนเวทอีกนิดๆหน่อย

ลุงดำก็มาเล่าให้ฟังเราก็บอกว่าลุงดำมันจะดีเหรอ
ไม่บอกเขาหน่อยเหรอ ไม่บอกเขาหน่อย
นิสัยคนไทยเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะพี่แจ๊คถ้าที่ตรงไหนที่มีประวัติเนี่ย
คนที่รู้เนี่ยรู้อยู่เต็มออกไม่บอกไม่บอกไม่บอกหรอก
ถึงถามให้ตายก็ไม่บอกถ้าเรื่องไม่เกิดเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงนะพี่
มันมันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกสำหรับคนไทยครับก็ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ย
เมียพี่เสียชอบใจที่ตรงนี้แล้วก็ทำการซื้อขายกันจริง
เจ้าของเขาก็รีบขายเลยติดป้ายอยู่นานแล้วไม่มีใครซื้อนี่
เพราะว่าทุกคนใน แถวนั้นเขารู้กันหมด
เขารู้กันหมดแต่นี่คือเพิ่งย้ายเข้ามาแล้วไม่รู้
กะว่าซื้อที่ได้บ้านด้วยเดี๋ยวรีโนเวททำเป็นบ้านเช่า
ก็ปรากฏว่าเมียพี่เสียกับพี่เสียซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นบ้านเช่าจริงจริง
ทั้งหกห้องนั้นก็ใช้รากฐานของอันเดิมรีโนเวทใหม่
ก็เปิดให้คนเช่าแต่ที่แปลกอย่างหนึ่งพี่แจ๊ค
คนเช่าเนี่ยส่วนมากจะอยู่ได้ไม่นานแต่ตอนนั้นยังยังเช่าไม่เต็มนะพี่
เช่าได้สักประมาณสิบห้าวันหนึ่งเดือนครึ่งเดือนอะไรแบบนี้
ไปเองโดยไม่มีสาเหตุอะไรแบบเนี้ยนะบางทีพี่เสียกับเมียแกถามว่าย้ายออกทำไม
เขาก็ไม่บอกสาเหตุพี่ครับเขาก็ออกไปจนว่าตรงนี้เนี่ยบ้านตรงนี้เนี่ย
สร้างเสร็จแล้วแต่ว่าไม่เคยว่ามีใครได้อยู่แบบจริงจังเลย
รุ่นพี่ผมอีกคนนึงอยู่ด้านในชื่อพี่นัทอืม
นัทก็เดินมาฮะตูนเขามีอะไรกันเหรอ
เห็นถูกนานกันจังก็ผมก็พูดลอยลอยนะพี่
ก็บอกว่านู้นอะบ้านข้างบ้านลุงดำเป็นบ้านเช่า อ่า
ให้อยู่ฟรี พี่สนใจไหม ว่าจริงเหรอ
นัทก็ถามว่าบ้านไหนบ้านนั้นเหรอพี่นัทรู้นะพี่
ครับพี่นัทไม่ใช่ไม่รู้แกก็ถามว่าบ้านไหนบ้านนั้นเหรอ
ที่ว่ามีเหตุนั่นเหรอเพราะว่าใช่เออนวดเจ้าของ
ให้อยู่ฟรีฟรีแกก็บอกว่าจริงเหรอเออเอาสิพี่กล้าอยู่
แกก็บอกว่าเอาสิพี่กล้าอยู่นะตูนเออบอกลุงดำสิ
ว่าเดี๋ยวพี่ขอไปอยู่ได้ไหมลุงดำแกก็บอกว่าแน่นอน
พี่นัทเนี่ยก็ไปพบพี่เสียด้วยการพาไปของลุงดำนะครับ
ไปพบพี่เสียแล้วพบแฟนแกอ่าพี่เสียแกก็พาไปดูว่าเนี่ย
บ้านเนี้ยจะอยู่หลังไหนดีแล้วมีช้อยให้เลือกด้วยนะพี่

เลือกเอาเลยจะอยู่หลังไหนหลังไหนก็ได้
แต่หลังไหนก็ได้ของแกเนี่ยหนึ่งสองไม่ห้าหกไม่สามกับสี่เท่า
คือคือแกให้เลือกสั่งกับสีว่าจะอยู่หลังไหน
ผมเองผมไม่รู้นะว่าตอนนั้นพี่นัทแกจะอยากอยู่หลังไหน
แต่พี่รถเป็นคนสะกิดพี่นัทบอกว่านัทมึงเอาหลังที่สี่เถอะ
เลขเลขสี่เป็นเลขที่ดี เออเออเออครับ
พอหลังที่สามอะเราเคยเจอเหตุมาแล้วไงพี่พี่พี่รถแกก็บอกว่านัด
มึงเอาบ้านหลังที่สี่เถอะเออนัดว่าเออสี่ก็สี่เอา
พออยู่ฟรีหลังไหนมันก็เหมือนกันพี่ครับก็ปรากฏว่าวันนั้นก็ไปดูกัน
พอเปิดห้องเข้าไปดูนะพี่เสียแกก็ให้กุญแจนะพี่
เราก็เปิดห้องเข้าไปดูกัน ก็มันก็เป็นบ้านเช่าธรรมดาพี่แจ๊
เข้าไปมันจะมีโถงกว้างครับมีทางเดินเป็นรูแคบเข้าไปหลังบ้าน
หลังบ้านก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นที่ทำครัวนิดนึง อืม
เราก็เข้าไปดูพอไปดูปั๊บก็ปรากฏว่าในห้องที่มันกั้นไว้เป็นห้องอีกทีนึง
มันจะมีบานเกล็ดที่สามารถเป็นบานแก้วหมุนได้อะครับพี่พี่แจ๊คนึก นึกออกนึกออก
อ่า ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันจะเป็นบาน ปรากฏว่าไอ้บานกระจกตรงเนี้ย เป็นบานบาน
มันจะติดด้วยกันทั้งหมดแปดแผ่นนะพี่อ่ามันจะเป็นบานเล็กเล็กเล็ก
เสียบเสียบเสียบด้วยกันแปดแผ่นแล้วมันหายไปสองแผ่นมันแตกไปสองแผ่น อ่า อ่า
ก็โล่งไง โล่งโล่งโล่งอยู่สองแผ่นพี่นัทแกพอเข้าไปดูเสร็จปั๊บ
แกก็รุ่งเช้าแกก็มาบอกพี่เสียว่าพี่เสียบานหน้าต่างมันหลุดไปสองแผ่นนะพี่
มันหายไปสองแผ่นพี่เสียบอกว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก็เอาไปใส่
เอาไปเบิกเอาที่ร้านนี้ร้านนี้แล้วช่วยเอาไปใส่ให้แกด้วยอืมแล้วแกถามว่าอ่า
แตกอีกแล้วเหรอ แกถามว่าแตกอีกแล้วเหรอ พี่นัทแกบอกว่าแกก็ไม่รู้
มันก็เข้าไปถึงก็ไม่เห็นแล้วคือมันหลุดอยู่สองแผ่น เนี่ย
ก็เห็นว่ามันมันแตกอะ แต่ว่าพี่เสียแกทักว่าหลุดอีกแล้วเหรอ
แตกอีกแล้วเหรออันนี้เราก็ไม่รู้ตอนนั้นก็เบิกมาได้สองแผ่น
ก็เอาเข้าไปใส่พี่นัทก็แกก็เป็นคนใส่เองสรุปว่าคืนนั้นพี่นัทย้ายเข้ามาอยู่
อันนี้ว่าพี่นัทจะกลัวหรือไม่กลัวเนี่ยผมเองผมก็ไม่รู้ใจแกนะพี่
แต่แกบอกว่าแกฆ่าอยู่แต่กล้าอยู่นี่คือไม่อยู่ในห้องนะพี่
อยู่ในห้องโถงคือแกจะนอนตรงโถงกว้างตรงด้านตรงด้านหน้าไม่เข้าไปนอนที่ในห้อง
ให้เหตุผลว่าถ้านอนในห้องเนี่ยมันอึดอัดแกบอกว่าแต่จริงแล้วผมว่าไม่หรอก
เดี๋ยวแกกะในใจผมเนี่ยต้องเปิดประตูนอนแน่เลยผมก็คิดแบบนี้นะครับ
ก็เอาแผ่นตัวนี้ไปใส่เสร็จปั๊บก็ช่วยขนของแกเล็กน้อย
อ่าคืนนั้นก็ขอตัวกลับก็ขอตัวพี่นัทกลับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่นัทผมเองผมก็ไม่รู้ว่าแกนอนได้นอนไม่ได้ยังไงพอมาสัมภาษณ์ตอนเช้าแกก็บอก
ไม่เห็นเป็นไรเลย สบาย สบายเราตอนนั้นเราก็โล่งใจว่า สบายไม่มีอะไร
นี่ถ้าไปอยู่ห้องสามเนี่ยน่าจะเจอนะแต่นี่ไปอยู่ในห้องสี่คงไม่เป็นไร
อ่าเราคิดในใจแบบนั้นนะครับคืนที่สองอ่าผ่านไปเป็นคืนที่สอง
พี่นัทก็โทรศัพท์เรียกพี่รถพอโทรศัพท์เรียกพี่รถปั๊บ
รถก็โทรศัพท์เรียกผมอีกทีนึงว่าไอ้นัทมันโทรมาว่าไปช่วยอยู่เป็นเพื่อนมันหน่อย
อะไรแบบนี้ช่วยอยู่เป็นเพื่อนมันหน่อยแป๊บนึง
เดี๋ยวดึกดึกค่อยกลับ พวกเราก็ไปไปถึงก็ อ่าสักประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
กันธรรมดาคุยกันไปคุยกันมาก็อำพี่นัทว่าเอ้ย
ถ้าไม่กลัวเรียกพวกเรามาทำไมอะไรแบบเนี้ยนะอ่าก็มาบอกว่า
เดี๋ยวเรียกพวกมึงมาเลี้ยงมาม่าค่าช่วยขนของครับก็พี่นัทอาสา

ตกใจกันว่ามันหล่นได้ยังไง
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็กวาดกวาดกวาดทิ้งทิ้งทิ้งไป

ก็ปรากฏว่าเข้าไปด้านหลังหลังบ้านก็ต้มมาม่ากัน
มาม่าเสร็จปั๊บให้พี่แจ๊คนึกว่าบ้านเช่าเนี่ยของพี่เสียเนี่ย
หน้าประตูเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นบานนะพี่ไม่ได้เป็นบานประตู
แต่มันจะเป็นเหมือนกับเหล็กดัดที่รูดเข้ากัน
อ่ารูดไอ้ประตูเหล็กอะ ใช่ครับรูดเข้ากัน
แล้วก็มันก็มีบังตาอีกทีนึงเป็นบังตาเหมือนกับสังกษีอะพี่

นัทใกล้ยับไอ้เหล็กดัดตัวนี้แล้วก็รูดบังตามาครึ่งหนึ่ง
ว่าคนเข้าไปอยู่หลังบ้านไม่มีใครอยู่หน้าบ้าน
ประมาณนั้นก็ต้มมาม่ากันหนุกหนาเฮฮาได้ยินเสียงเคาะจากหน้าบ้านอะนะพี่ อืม
เคาะไอ้แผ่นไอ้แผ่นสังกษีที่มันเป็นบังตาเนี่ยเคาะเคาะเคาะเคาะ

ว่าไม่มีใครอะไรแบบนี้นะครับก็คุยกันอยู่นานนะพี่แจ๊
ทำท่าจะไม่ลงตัวแต่ว่าเขาก็ไม่ได้โกรธเครื่องอะไร

พี่นัทก็บอกว่าได้เดินเข้าไปดูเลย

เพราะว่าพี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นเดินเข้าไปเปิดประตู

แล้วให้พี่แจ๊คนึกสภาพดูว่าบ้านเช่าส่วนมากเนี่ย
ปูพื้นด้วยแผ่นหินหรือแผ่นกระเบื้องเนี่ยพี่

ไม่รู้ทำไมต้องใช้ขาวหรือครีม

มันไม่มีคนและไม่มีอะไรเลยจริงพี่

อ่าว่าเจออะไรเขาสักอย่างแล้วมั้ง

มันไม่ได้เห็นแค่ห้องเปล่าอย่างเดียวอะพี่แจ๊ค
มันเห็นตรงพื้นกระเบื้องที่เป็นขาวหรือครีมอะพี่ อ่า

มันไม่น่าจะเป็นคราบไวขนาดนี้
กลางห้องมันจะเป็นวงกลมเวิ้ง

แล้วมันเหมือนจะเป็นคราบของคราบน้ำอะพี่แจ๊

แต่ผมเองตอนนั้นยังไม่รู้นะ
ผมเองพี่นัทเองพี่รถเองก็ไม่เคยเข้าคือไม่เคยได้เปิดเข้าไปดูในนี้พวกเราจะนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านอย่างเดียว
ก็เห็นเป็นคาบขาวแค่นั้นเองก็ไม่ได้คิดอะไร

พอว่ารถรับจ้างออกไปคุยกับรถรับจ้างก็ยืนคุยกันหน้าบ้านจนลืมเลยพี่
ต้มมาม่ามาม่าหมินไหม้แล้วหลังบ้านเนี้ยตอนนี้มาม่าเริ่มหมินไหม้แล้วก็ได้กลิ่นมาม่าก็วิ่ง
วิ่งเข้ามาดูมาม่าพอวิ่งเข้ามาดูมาม่าเสร็จพี่แจ๊ค
ทุกคนตักถ้วยตักมาม่าใส่ถ้วยแล้วก็จะเดินออกมากินกันหน้าบ้าน ได้ยินเสียงสะอื้นออกมาจากในห้อง

ในห้องนั้นเลยพี่สะอื้นนะครับสะอื้นแล้วตามมาด้วยเสียงของเด็กนะพี่

ได้ยินเป็นเสียงเด็กแล้วก็เป็นเสียงสะอื้นครับ
ทีนี้ทุกคนก็มองหน้ากันเลือกลากแล้วพี่ว่าอะไรคืออยู่ในห้องแล้วเมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์มันมาส่งใคร
เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้ว ก็เกี่ยงมึงเกี่ยงกูดันกันไปดันกันมาดันตูดว่ามึงออกไปก่อนไหมทุน
คนนู้นก็บอกว่าพี่ออกไปก่อนไหมคนนี้ก็บอกออกไปก่อนไหมถ้าอย่างนั้นมาออกพร้อมกันเลย
ยังไม่ทันได้ก้าวขาเขาออกไปเลยพี่ไปหยุดอยู่ตรงที่ว่าไอ้ตัวแผ่นแผ่นแก้วเกล็ดที่มันแตกสองแผ่นเนี่ยพี่
หยุดทุกคนไป ขาสั่นกันอยู่ตรงนั้นเสียงในห้องอะมันบอกว่าพี่ ลูกหนูน่ารักไหม
ลูกหนูน่ารักไหม เสียงรอดออกมาจากในห้องทุกคนมองพร้อมกันพี่ ถามใครวะ
เห็นเป็นผู้หญิงจริงๆพี่แจ๊คเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนอุ้มเด็กอยู่ในห้อง แล้วก็บอกว่าพี่ลูกหนูน่ารักหรือเปล่า
ก็แค่นั้นเลยพี่ทิ้งถ้วยมาม่าวิ่งกระเจิดกระเจิงกันออกไป ก็ปรากฏว่าพอวิ่งออกไปเสร็จเนี่ย
รุ่งเช้ามาบอกพี่เสีย ไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้วพี่นัทก็ไม่เอาแล้วพี่นัทก็ไม่เอาครับ ไม่เอาแล้ว
แกบอกว่าเนี่ยรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มีใครอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้ได้เพราะมันเป็นแบบนี้นี่เอง

เอ้าแล้วยังไงอะผีมันมาได้ยังไงอะไรแบบนี้จริงแล้ว มันไม่น่าจะมี
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีคนเอาศพมาฝังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แจ๊คถึงฝัง
คนไม่รู้อะเขาก็งงสิว่าเฮ้ยมันมีผีในบ้านที่เขาซื้อมาเนี่ยได้ยังไง ใช่ครับ
ถึงจะเป็นผีมันก็ไม่น่าจะเป็นผีผู้หญิงเพราะว่าผีผู้ชายคนที่โดนฝังเขาก็ขุดขึ้นไปแล้วนี่พี่แจ๊ค
พอเสร็จปั๊บพี่เสียแกก็ด้วยความจำใจพี่นัทไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้เช่าอีกต่อไป
ไปอีกหลายเดือนนะพี่หลังจากที่เราเจอเหตุการณ์ที่ผีผู้หญิงถามพวกเราว่าลูกหนูน่ารักไหมเนี่ยผ่านไปหลายเดือนก็ยังไม่มีใครมาเช่าสักที
เสียกับเมียแกเลยตัดสินใจด้วยความโมโหด้วยแล้วตอนนั้นแกเริ่มซื้อรถใหญ่แล้วพี่เริ่มซื้อรถหกล้อเริ่มซื้อรถสิบล้อแล้วไม่มีที่จอดรถแล้วหน้าบ้าน
แกก็บอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ยตีทิ้งไปเลยไม่เสียดายแล้วถ้าอย่างนั้น ทุบทิ้งไปเลยพี่ทุบตึกทิ้งเทพื้นใหม่ ทำเป็นลานจอดรถไปเลย ทุบทิ้งเลยเหรอ
ว่าขอช่วยหน่อยดิช่วยดันรังปลาให้แกหน่อยเดี๋ยวแกจ้าง
แกบอกว่าเออเดี๋ยวซื้อเครื่องดื่มให้เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้างอะไรแบบนี้นะครับ
เราก็บอกว่าได้สิพี่ไปสิแล้วไปเลื่อนที่ไหนอะไรยังไง
ช่วยดันที่ไหนอะไรยังไงแกบอกว่าลานจอดรถ
ไปที่ลานจอดรถแกมันก็เป็นรถกระบะ
ซึ่งทุกถังคอสโม่พี่แจ๊คอยู่อยู่หนึ่งคัน
แล้วก็เป็นรถกระบะเปล่าอีกหนึ่งคัน

ถอยหลังชนกันแบบนี้เพื่อจะเลื่อนรังคอนโม่เนี่ย
แต่ว่ารถคันที่มีถังคอสโม่เนี่ย
มันจอดหันหน้าไปทางหลังบ้านของลุงดำครับ

ขึ้นไปดันถังคอนโม่นะพี่
ดันถังแล้วน้ำน้ำในถังปลาพี่แจ๊คให้พี่แจ๊คอนุมาน
น้ำในถังปลามันก็หยดออกมาพอหยดออกมา
มันเหมือนแบบว่าช่างคอนกรีตเขาเทแล้วมันลาดหรือยังไงไม่รู้มัน
น้ำที่เราเทหกไปมันก็ไหล

มาอยู่ในอ่างมาอยู่ในอ่างอ่างหนึ่ง

พื้นคอนกรีตนี้มันก็เพิ่งเทใหม่

เอาแล้วทีนี้เอาแล้ว
พี่รถเนี่ยเริ่มแล้วพี่เริ่มเหงื่อแตกแล้วพี่รถอะ

มึงไปยืนอยู่ที่หลังบ้านลุงดำ
เดี๋ยวกูยืนอยู่ตรงที่ไอ้หลุมเนี้ย

หันหน้าไปมองด้านหลังบ้านลุงดำ
ผมเองหันไปมองหลังบ้านลุงดำ

พี่เชื่อไหมว่าทั้งผมทั้งพี่รถอะ

คือใจผมใจพี่รถตรงกันเลย
ผมเองคิดได้ไม่หมดแต่คนที่คิดได้หมด
คือพี่รถเพราะว่าตอนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

พี่รถเป็นคนที่มองเหตุการณ์อยู่ตลอด
แจ๊คจำคำที่เจนั้นพูดได้ไหมพี่ว่า
เลื่อนรถออกไปก่อนกรบให้หมด

ผมสันนิษฐานว่ามันจะเป็นหลุมเดียวกัน

มันเหมือนกันหรือเปล่าที่เดียวกันหรือเปล่า
แต่ตอนที่พี่รถไปยืนแล้วผมไปยืนอะ

ใช้บ้านหลังบ้านของลุงนังวัดระนาบ

ปรากฏปั๊บก็ไม่รู้จะทำยังไง

แต่เราผมกับพี่รถคิดเหมือนกันตอนนี้
ก็เลยเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้พี่เสียฟัง

ต้องให้เจ้าของบ้านไปเล่าให้พี่เสียฟัง

ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ไม่บอกตั้งแต่แรกเราก็

ที่เขาซื้อขายกันไม่ใช่น้อยนะพี่

แล้วเหมือนกับว่าหมูกำลังหามเราจะเอาคานเข้าไปแทรกทำไม

แกก็บอกว่าจะให้ตีเลยเหรอ

เมียแกแกก็บอกว่าถ้าแบบนี้จะทำยังไงดีไปเชิญ
อาจารย์วัดหนึ่งมาซึ่งอาจารย์องค์นี้เนี่ยค่อนข้าง
จะมีชื่อเสียงมากมากเป็นพระนิกายมหาญาณอยู่วัด
ใหญ่เลยในอำเภอหัดใหญ่ครับอ่าอยู่แถวแถวโรง
พยาบาลมอผมบอกตำแหน่งให้ก็ได้เจ้าอาวาสองค์นี้เนี่ย
เชื่อกันว่าเป็นเจ้าวาดที่เก่งเรื่องการดูดวงดาว ครับ แต่
ว่าจะดูเรื่องอย่างอื่นได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่
รู้ว่าเป็นฝ่ายมหายานผมในฝ่ายเถระวาสผมเองผม
ไม่รู้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้รู้จักมาคุ้นท่านสักเท่าไหร่
แต่พี่เสียเนี่ยด้วยแกเป็นคนที่ไทยเชื้อสายจีนอะพี่
แกจะรู้ว่าพระอาจารย์องค์นี้เก่งแกก็ไปนิมนต์
พระอาจารย์องค์นี้มาปรากฏว่าเขามาทำพิธีพี่
มาทำพิธีตอนสักสิบโมงใกล้ใกล้เที่ยงแต่ผมไม่ได้อยู่ในพิธีนะ
มีคนมาเล่าให้ผมฟังอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์องค์นี้ก็ตั้งประลำทำพิธีแกก็พูดกับพี่เสียว่าขุดเลย
ให้ขุดลงไปเลยขุดได้ขุดเลย
ปรากฏว่าขุดลงไปพี่แจ๊ค
ไอ้เวิ้งที่ว่ามันเป็นคราบน้ำเนี่ย

สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแต่
โอ้โหใช้คำว่าสันนิษฐานคือดูไม่ได้แล้ว

คือคำพูดของพระอาจารย์องค์นี้
ท่านพูดว่ายังไงรู้ไหมพี่ผมฟังแล้วผมขนลุกเลยว่า
แกบอกว่าน่าสงสารผู้หญิงคนนี้
ชีวิตแต่สองวิญญาณ

นี่แหละครับพี่สุดท้ายเรื่องทั้งหมดเราได้มาผูกกันเรามาคุยกันทีหลัง
มันคือผู้หญิงท้อง อ่าแล้วมีลูก ครับ
แล้วคนที่เราเจอในบ้านหลังที่สี่ที่ว่าพี่นัทไปอยู่เขาก็อุ้มลูก
แสดงว่าตอนที่เขาเสียน่ะเขาเสียตอนที่เขายังท้องอยู่ก็คือตายทั้งกลม
แล้วสิ่งที่ว่าเรามั่นใจที่สุดว่าในวันที่โดนผู้ชายคนนั้นเอามาฝังในบ้านหลังที่สี่
ที่สามที่เราเห็นเนี่ยที่เรามั่นใจที่สุด
แจ๊ครู้ไหมว่าในหลุมนั้นเขาไปพบอะไร
เขาพบผ้ายางผืนสีเขียวที่ปิดมาในท้ายกระบะพี่แจ๊ค

เราเลยมั่นใจว่าในคืนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ศพเดียวมันมาสองใช่พี่แจ๊ค
เราเองเราถึงถึงบางอ้อเพราะว่าวันที่เกิดเหตุอะพอเขาฝังศพของผู้ชายนั้นอะ

เรายังไม่ได้เห็นว่าเขาทำอะไรกับบ้านหลังที่สี่ หลังที่
สี่เราไม่รู้นั่นแหละคือเรื่องของเรื่องคือเราไม่ได้เห็น
พอเห็นว่าเขาฝังศพเราก็รีบออกเลย
แล้วเราว่าทำไมถึงคนผู้หญิงท้องถึงไปตามพี่รถจริงแล้วเป็นดวงวิญญาณของคนที่อยู่ในบ้านถูกฝังไว้บ้านหลังที่สี่เพราะเขาฝังแยกหลุมกันไว้ ครับ
นี่ครับเรื่องมันก็เลยเป็นประมาณนี้
สุดท้ายพี่เสียพอว่าขุดขึ้นมาได้เขาก็ทำพิธีทุกวันนี้ทำสารใหญ่โตมโหล
ทำเหมือนตีจูเอี๊ยะแต่หลังใหญ่เลยนะพี่จ้างจ้างผมกับ

สุดท้ายในเวิ้งน้ำที่ว่าลุงดำ
เลยอืมอ่าเพราะทำธุรกิจมันบูมขึ้นมาเรื่อยบูมขึ้นมาเรื่อย

นี่แหละครับเลยเป็นที่มาของ
เหตุเกิดเพราะก๋วยเตี๋ยว
ผมยังคล่องใจอย่างหนึ่งว่าทำไม
วิญญาณผู้หญิงถึงต้องมาตามหาพี่รถ
แล้วพูดว่า เหมือนมีความอาฆาตแค้นอะไรกับพี่รถ
จริงแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดในคืนนั้นพี่แจ๊ค
พี่รถอะมองอยู่ตลอด
พี่รถมองอยู่ตลอดว่าเขาฝังยังไง

แล้วรถคันนั้นเลื่อนไปไว้ใน

แกเองแกก็ยังไม่นึกถึง

คือพี่รถถ้าคนจะไขปริศนาเรื่องนี้ได้
คือเป็นพี่รถแค่คนเดียวที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอด

แกก็นึกไม่ถึงเพราะตอนที่ลากศพผู้ชาย

มันมีผ้ายางผืนสีเขียวที่ผมบอกว่า

เราเองเราไม่เห็นว่าด้านในมันจะมีมากหรือน้อย

หรือเป็นไปได้ว่าแกเห็นว่ามีอีกศพนึง

ว่าจากการที่ผู้หญิงคนนี้อยู่ก็มาตาม

เพื่อที่จะได้เอาศพเขาออกไปด้วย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

มันจะมีบ้านคนแค่ด้านหน้า
ด้านด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นถนนใหญ่นะครับ

นั้นยังยังเปี่ยวมากแล้วชุมชนนี้ชุมชนใหญ่เลยพี่
น่าจะเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอหาดใหญ่
เมื่อกี้เบาตูนเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องของคดีความ

ถามก่อนว่าสรุปแล้วรู้ไหมว่าผู้ชายเป็นใครผู้หญิงเป็นใคร
ผมรู้แค่ว่าสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
ผมรู้แค่นั้นในในในส่วน แสดงว่ามันต้องมีการผิดใจกัน

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แจ๊คคนที่บงการคนที่ทำ

แล้วผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะว่าผู้หญิงกำลังมีท้อง

ผมมาขนลุกกับคำที่พระอาจารย์ของวัดวัดหนึ่งบอกว่า
หนึ่งศพสองวิญญาณ
แสดงว่าเขาพยายามจะออกมาบอกทุกคน

แต่การปรากฏตัวของเขาทำให้คนที่มาเช่าในบ้านหลังนี้

หมดอะใครเจออะถูกป่ะ

พี่ลูกหนูน่ารักไหม

แล้วไอ้บานเกร็ดตรงนั้นน่ะ
มันเหมือนตั้งใจทำให้มันหลุดออก

จะหลุดบ่อยนะพี่เพราะว่าฟังจากคำพูดของพี่เสียว่าเออหลุดอีกแล้วหรือแตกอีกแล้วมันน่าจะหลุดบ่อยนะครับ
แล้วอำเภอหัดใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ามีเคสแบบนี้เยอะนะพี่
น่าสนใจนะไอ้เคสที่แบบบ้านเช่าให้อยู่ฟรีเนี่ย
บางทีบอกตรงตรงเลย
แต่บางเคสเขาก็ไม่บอกเอาให้อยู่ก่อนนั่นนู่นนี่
เอาลดครึ่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเยอะมากเยอะมากในอำเภอหาดใหญ่เนี่ย
บ้านเช่าที่ให้อยู่ให้อยู่ฟรีอยู่เป็นหน้าม้าเนี่ย อีก
คิดไว้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะสมมุติว่ามีใครแบบมาใจดี
แบบมาอยู่บ้านฟรีไม่คิดตังค์

ว่าเคสที่มันจะเกิดขึ้นจะมากจะน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ส่วนมากเชื่อเถอะว่าไอ้การที่เขาจะให้เรามาอยู่ฟรีแล้วอะ
แสดงว่ามันต้องมีคนอื่นมาอยู่ก่อนหน้านั้น

แล้วอยู่ไม่ได้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะปล่อยบ้านเช่าได้ไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อได้
เขาก็เลยต้องหาใครสักคนหนึ่งเข้าไปลองดูว่าถ้าคนนี้ไปอยู่แล้วมันไม่มีจะได้ไปการันตีเลยว่าเขาอยู่ได้ ไม่มีอะไร

ดูมันโหดร้ายดูมันออกแนวก็อยู่ในธีมฆาตกรรมเลือดสาดของเราเนี่ยฮะแล้ววันนี้ทางสถานีผีดุของเราขอบคุณบ่าวตูนมากๆเลยที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุเป็นเกียรติมากๆ

วันนี้คุณหมี่ครับมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรายินดีรับคุณหมี่ครับสวัสดีครับ

อยากกินแบบไหนดีคะได้ลวกถูก หยอกหยอก

คุณหมี่ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นถามก่อนเลยผมจะถามแขกทุกคน
ถ้าสมมุติว่าผมมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
จะต้องตอบว่าไม่เชื่อค่ะเพราะว่ากลัวผีมากถ้าเชื่อแปลว่าผีมีจริงเดี๋ยวเราจะโดนหลอก อืม
นี่คือไม่เชื่อว่าผีมีจริงแต่กลัวผี มันดูขัดแย้งไหม แต่กลัวผีอะ
ถามว่าขัดแย้งไหมมันก็คงขัดแย้งอะพี่แจ๊คแต่ว่าถ้าเราเชื่อ อ่าถ้าเราเชื่อนะ เฮ้ยผี ผีเราจะอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะพี่แจ๊ค ตัวเอง
อืมเพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าผีมีจริง แต่กลัวผี เออมันขัดแย้งกับแขกรับเชิญก่อนหน้านี้นะ เออไม่ต้องเชื่อ
แต่พยายามจะหาเหตุผลมาหักล้างว่าผีมันใช่หรือเปล่า
อันนี้คือคนละแนวกันคนละอย่างกัน

แต่ลึกรู้อยู่แล้วว่าเขามี

วันนี้มาเล่าเรื่องให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันชื่อเรื่องมาว่า
ปริศนายายบ้าใบ้
ถามก่อนว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคนจำนวนมาก

แล้วเขาก็ประสบพบเจอเรื่องนี้มาด้วยกัน
ทำให้บางครั้งเนี่ยเอ่อเวลาที่เราไปเก็บข้อมูลเนี่ย

แล้วเราก็ต้องมาปะติดปะต่อเองว่าเรื่องมันเป็นยังไง

มันมีหลักฐานจากคนจำนวนมาก

เรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณสักกี่ปีได้ล่ะ

ถ้าพูดถึงจังหวัดหรือว่าอำเภอ

ซึ่งทำให้เราพูดถึงไม่ได้
โอเคปริศนายายบ้าใบ้ที่ว่านี้เป็นยังไง
ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอเริ่มเรื่องว่า

มีก็จะอยู่ในชุมชนชุมชนหนึ่ง
ซึ่งในชุมชนเนี้ยเราจะเจอ
ผู้หญิงค่อนข้างมีอายุคนนึง
แต่เขาดูเป็นคนที่สติไม่ค่อยดี

คือเขาจะไม่มีหลักแหล่งเขาจะไม่มีบ้านเป็นของเขา

สัญจรไปมาก็จะพบเห็นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ตลอด

ยายบ้าใบ้คนเนี้ยเขาน่าจะอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ แล้วนะ
คือค่อนข้างแก่ค่อนข้างมีอายุพอสมควรแล้ว

ซึ่งในช่วงนั้นเองเราก็เห็นตลอด
ยายบ้าใบ้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือ

ผีผีผีบ้าผีบ้า
ซึ่ง ตัวยายว่าไหว้เนี่ย

เขาจะมีวิธีการหาเงินใช้
ด้วยการเวลาที่เขาเห็นรถมาจอดที่หน้าตลาด

คราวนี้เรื่องนี้มันผ่านมานานมากแล้ว
บางทีหมีก็ลืมไปแล้วว่าเคยมีคนที่สติไม่ดีเนี่ยคนนี้อยู่ อันนี้เราก็เลยต้องกลับไป
คนระแวกนั้นแล้วก็ไปถามปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา ค่ะเรื่องมัน
ก็เลยได้มาเป็นเรื่องนี้นะครับ ค่ะคราวนี้ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนที่ยายบ้าใบ้เนี่ย
จะมาถึงณชุมชนที่อยู่เนี่ย
วันนั้นคืนนั้นชาวบ้านเขาเล่าว่า

ก็เกิดเหตุการณ์ว่ามีรถตู้คันหนึ่ง

ผู้หญิงคนนี้ก็มีลักษณะตามที่บอกเลย

เสร็จปุ๊บพอผู้หญิงคนนี้ถูกผลักลงมาจากรถ

แต่สุดท้ายเนี่ยรถตู้ก็ไป ครับ

มาขอทานแล้วก็เดี๋ยวคงมารับกลับไป

แต่กลายเป็นสรุปว่าไม่เคยมีใครมารับ

อืม ทีนี้เหมือนคนในชุมชนเนี่ย

ไม่ได้แล้วอยู่นานไม่ได้เอาไปอยู่ในตลาดแล้วกัน

เขาค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง

เนื้อตัวของเขาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสกปรก
มีแต่ร่องรอยถูกทำร้ายถูกตี

ผิวขาวผิวพันดีใช่ผิวพันดีซึ่งเป็นเรื่องที่ก็แปลกอยู่เหมือนกัน
คนเขาก็เลยเรียกยายบ้าใบ้เนี่ยด้วยอีกชื่อนึงว่าขาว อ่ายายขาว
หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คือชื่อขาวไปเลยค่ะเพราะเขาพูดไม่ได้
ตอนที่ยายว่าไหว้เนี่ยลงมาจากรถตู้เนี่ยเขาจะมีกระสอบเหมือนถุงใหญ่ประมาณกระสอบอะค่ะ อะ อืม
แต่ว่ามีหูหิ้วอืมก็ถือลงมาด้วยใบหนึ่งคนเขาก็จะมาถามเย้บ้าว่า
ข้างในเนี่ยมีอะไรข้างในเนี่ยมีอะไรเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาอยากรู้นะคะคือบ้าใบ้เนี่ยเขาพูดไม่ได้เยขาวเนี่ยพูดไม่ได้ ครับ
ค่ะ แต่ยายขาวเนี่ยห่วงมากห่วงไอ้กระสอบกระเป๋าใบเนี้ย
ห่วงมากไม่ให้ใครจับเป็นตายร้ายดีคือจับไม่ได้
อย่ามายุ่งกับของเขาค่ะก็อาศัยอยู่ในตลาดอะเป็นเรื่อยเรื่อยมา
แล้วคราวนี้คนก็พบเห็น แต่มันก็จะมีเรื่องแปลกๆอยู่ว่า
มีเด็กที่วิ่งอยู่แถวนั้นนะคะเขาก็เป็นเด็กในตลาดเนาะ
พ่อแม่เขามาขายของในตลาดตีสี่ก็มาขายแล้วอืม
ก็ตามแม่เขามามาในตลาด เขาก็ไม่ให้กลัวยายใบ้อะไรขนาดนั้นนะคะ

ขาวก็เหมือนว่าชอบมาจับเนื้อจับตัวมาเล่นกับเด็กอะค่ะค่ะ
คราวนี้มีวันหนึ่งที่ไอ้ขาวไปจับจับจับเนื้อตัวน้องเขาเนี่ย
เขาก็ร้องโวยวายขึ้นมาเลยแม่เขาก็ตกใจเสียงดัง
ว่ายายขาวมาตีลูกเขามาทำอะไรลูกเขาหรือเปล่าเขาสติไม่ดีอะค่ะ
ก็มาจับเด็กเด็กก็ผีผีอืมผีอืม
เสียงดังขึ้นมาเลยแม่เขามีอะไรมีอะไรนี่ขาวมาตีลูกฉันเหรอ
ไม่ใช่สรุปเด็กบอกว่ามีผีอะ
คือเหมือนสภาพเท้าที่ค่อนข้างเน่า
จนแค่ถึงหัวเข่าเหยียบอยู่บนไหล่ของยาย
อยู่บนไหล่ของยายขาวเนี่ยครับค่ะเด็กเขาก็เลยตกใจตกใจ
โวยวายแล้วยายขาวก็ดึงเด็กไว้เด็กก็ไม่ผีผี
หลังจากนั้นมาเนี่ยเด็กคนนี้กลัวยายขาวมาก
คือเด็กไม่ได้เห็นว่ายายขาวมีเป็นผีแต่เห็นเหมือนกับ
ผียืนอยู่บนบ่าของยายขาว เขาไม่ได้มองขึ้นไปอีกนะคะ
เขาแค่เห็นหลังจากนั้นเขาก็ตกใจผละวิ่งหนีเลยค่ะอ่า
แล้วก็มาแม่เขาก็ตกใจแม่เขาอุ้ยเพอร์เจอร์มันไม่มีหรอกค่ะ
คราวนี้ทุกคนเขาก็ในตลาดเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ อืม
สิ่งที่มันไม่ปกติก็คือประมาณช่วงสักตีสี่ที่คนเขามาเปิดตลาดกันนะคะ
มันเป็นตลาดเช้าเนอะเขาก็มากันแต่เช้า
สิ่งที่เขาพบเจอเนี่ยเขาเห็นเหมือนมีคนคนบ้าอีกคนนะคะ
คือคนสติไม่ดีผมเผ่าลุงรัง ก็คิดว่าเป็นเอ๊ยยายขาว
วันนี้มันมาลื้ออะไรมันมาทำอะไรมันเหมือนวิ่งวนอยู่แถวนั้นนะคะ
นั่งนั่งยืนยืนย่องย่องยืนยืนอยู่แถวนั้นอืม
ก็เลยเข้าไปดูใกล้ใกล้สรุปปรากฏว่าไม่ใช่ยายขาวค่ะ อืม
เขาเห็นเป็นผู้หญิงที่เนื้อตัวเนี่ยมีหนองเหมือนสภาพคือศพแล้วค่ะพี่แจ๊ค
ครับคือมันไม่ใช่คนปกติแน่แน่เขาก็ตะเลิศเลยของเขิงเขาก็วางไว้ตรงนั้นเลยตะเลิศ
ผีผีหลอกผีหลอกผีหลอกอ่า พอมาถึงตอนเช้าคนก็ถามว่าไปเจออะไรมาเพราะว่าคนนั้นเขาทำงานไม่ได้เลยอะพูดจาไม่ถูกพูดไม่ออกเลย
อะไรมาบอกว่าผีผีไอ้ขาวมันเป็นผีอืมอะก็กลายเป็นว่าคนก็คิดว่าเอ๊ะมันแปลกแปลก
ว่ายายขาวเนี่ยก็ปกติดีก็เป็นคนบ้าเป็นคน ก็อยู่ตรงนั้นมาตั้งนาน
แกก็อยู่ตรงนั้นมาตั้งนานเอออะนี่คนเขาก็ล่ำลือกันไปว่าเออ
อย่าไปยุ่งกับเนี่ยอย่าไปยุ่งกับยายขาวเลยมันแปลก
มีอะไรแปลกก็ไม่รู้อะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเวลายายขาวเนี่ย
ไปวิ่งไล่ตามเด็กเนี่ยเด็กก็กลัวเรียกว่าผีบ้าค่ะเรียกว่าผีผี
อะ คราวนี้นะคะ ก็มีวันหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็น งานใหญ่ของวัด
เขาก็มีการเชิญพระอาจารย์ที่เป็นเกจิดังค่ะพระอาจารย์ที่เป็นเกจิดังเนี่ย
เขาจะมาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งเนี้ยในชุมชนเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
ค่ะซึ่งพระอาจารย์คนนี้เขาจะมาหล่อเหมือนทำพระเครื่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเช่าบูชาก็เป็นงานใหญ่เลยค่ะพอพระอาจารย์มาเนี่ย
เขาก็บอกว่าบอกลูกศิษย์บอกชาวบ้านนะคะว่าให้ไปเรียกยายบ้าใบ้เนี่ยมา อืม อืม
คราวนี้คนเขาก็บอกว่ายายใบ้เนี่ย ยายขาวเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ทำแน่
คือเข้าวัด คือหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยค่ะหลังจากที่เขาออกมาอยู่ที่ตลาดเนี่ย
เขาไม่เข้าวัดเลย ไม่กลับเข้าไปที่วัดอีกเลย ไม่กลับเข้าไปที่วัดอีกเลย อืม
ค่ะเพราะอะไรคนก็ไม่ทราบอืมไม่ทราบเลยอืม
ไม่ว่าจะมีงานอะไรงานหมู่บ้านงานอะไรเนี่ยยายขาวไปร่วมหมด ครับ
งานวัดไม่ไป ต่อให้วัดจัดงานรื่นเริงขนาดไหนมีมหรสบไม่ไป
ไม่ไปไม่เข้าวัด เพราะขาวไปทำบุญ เออเนี่ย อืม
ทำบุญให้ตัวเองบ้างไม่เข้า ลากเรียกไม่เข้าค่ะ
แต่วันนั้นพระเกจิมาบอกว่าไปเรียกยายขาวมา อะ
ชาวบ้านก็โอ้โหท่านเขาไม่ไปหรอกไม่ต้องไปเรียกหรอก
พระก็บอกว่าไปเรียกมา สรุปแล้วยายขาวยอมมาค่ะ อืม
ยายขาวยอมมาถึงหน้าพระเกจิเลยครับมาถึงปุ๊บยายขาวคุกเข่าร้องไห้
ร้องไห้กราบกราบก้มกราบก้มกราบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนั้นนะคะ
อืมซึ่งเรื่องเนี้ยชาวบ้านก็เอ๊ะมันแปลกแปลกเนอะมันอะไร
ทุกคนก็ลากกันมาเรียกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยมามุงดู
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอืมอะคราวนี้พระเกจิก็บอกว่าอะ
มีอะไรให้อัตมาช่วยอืมค่ะยายใบ้ยายขาวเนี่ย
ก็เออเออ คือพูดไม่ได้คือเขาเป็นคนพูดไม่ได้ พูดไม่ได้
ค่ะคราวนี้พระเกจิก็หยิบไม้คล้ายคล้ายไม้ตะพดยาว
คือความยาวเนี่ยไม่เท่าไม้ตะพดหรอกครับเกือบท่อนแขน
แต่ไม่ถึงท่อนแขนค่อนข้างใหญ่หน่อย ก็ฟาดลงไปที่หัว
ฟาดลงไปที่หัวยายขาวเลย แบบงงงค่ะแต่ยายขาวไม่เป็น อ่า
เลยโดนไม้ฟาดหัวไม่เป็นไรเลยพระเกจิบอกว่า
ขาวพูด อ่า สรุปพูดออกมาได้เฉยเลยค่ะพี่แจ๊ค แค่โดนไม้ตีหัวนะ
ใช่พูดว่าช่วยด้วย พูดออกมาช่วยด้วยพระอาจารย์ก็บอกว่า
ช่วยอะไร โยมจะให้ช่วยอะไร ช่วยฉันด้วยร้องไห้อยู่อย่าง
ช่วยฉันด้วย พระอาจารย์ก็ถามว่าเองชื่ออะไร บอกว่า
ฉันชื่อดวงอืมแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงก็กลายเป็นว่า
วันนั้นเนี่ยก็เกิดการคุยกับพระเกจิรูปนี้ครับพระเกจิก็บอกว่า
ให้คนให้ลูกศิษย์ไปหยิบของที่อยู่บนหัวยายขาวมา
ซึ่งตอนนั้นผมเผ่ายายขาวเนี่ยลุงรังไม่มีใครเห็นเลยนะคะอะไรของที่อยู่ในหัวยายขาว
คืออะไร เฮ้ย สรุปแล้วเนี่ย ลูกศิษย์เดินไป แหวกผมออก เออ
หยิบขึ้นมาเป็นตะกรุด ตะกรุด ตะกรุด ออกมาจาก เป็น ตะกรุด อยู่
ใช่เหรอผุดออกมาจากหัวหรืออยู่ในผมเนี่ย
เขาหยิบออกมาปุ๊บชาวบ้านก็มองกันใหญ่เลยมันเป็นอันขนาดความยาวเนี่ย
ประมาณนิ้วหนึ่งครับค่ะเป็นเหมือนแผ่นแผ่นเหล็กตะกัวครับ
ม้วนค่ะแล้วคราวนี้พระเกจิก็เลยบอกว่าเอามีดมา
มีดก็คือมีดมีดของพระนะคะมีดหมออะประมาณเนี้ย
เขาก็กรีดออกกรีดเพื่อเปิดดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไร ครับ
สรุปแล้วเนี่ยดึงออกมาเนี่ยลูกศิษย์หยิบออกมาเนี่ย
คล้ายแผ่นหนัง แผ่นหนังสั้นไม่ได้ยาวมาก
ในตะกรุดแผ่นตะกัวมีแผ่นหนังม้วนอยู่ในนั้น มีแผ่นหนังม้วนอยู่ในนั้นค่ะ
เหมือนเคยได้ยิน แล้วทาด้วยสีแดงคือคล้ายเหมือนลงยันหรือลงอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
สีแดงไว้อืมค่ะ ประมาณนี้พี่แจ๊คคราวนี้ชาวบ้านก็อะไรน่ะอะไรอะอ๋อ
พระเกจิก็บอกว่าลิ้นมันไง สรุป ไม่ใช่แผ่น หนังไม่ใช่แผ่นหนังเหรอ ลิ้น
เหรอ เป็นลิ้น มันพูดไม่ได้มันโดนตัดลิ้น ค่ะ อ๋อ
คราวนี้ทุกคนก็เห็นหมดเลยว่าตอนที่ยายขาวพูดเนี่ย
ไม่มีลิ้นอ๋อลิ้นเนี่ยไม่มีครับค่ะพระอาจารย์ก็บอกว่า
รู้ไหมเนี่ยมันเป็นชะตากรรม อ่า ข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ เออ
บุญแค่ไหนแล้วที่ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ ครับ
เพราะคำสัญญาที่ตัวเองเนี่ยรักษาสัญญาไว้ล้วนเลยนะ
ถึงทำให้รอดจนมีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ อืม
สรุปแล้วเนี่ยค่ะ พอหลังจากวันที่พระเกจิจะไปเนี่ย
วันยังไม่ทันจะไปจากวัดเลยนะคะ มีรถคันหนึ่งรถหรูเลย ยี่ห้อดัง อืม อืมอืม
วิ่งมาจากกรุงเทพ อันนี้คือผ่านผ่านวันนั้นมานะคะผ่านวันนั้น
รถหรูวิ่งมาจากกรุงเทพเข้าไปในวัดตรงเข้าไปในวัดเลย ครับ
แล้วคราวนี้พระเกจิยังอยู่เด็กวัดก็เลยโอ้ยเชิญเชิญเชิญ
คือเชิญคนที่อยู่บนรถอะค่ะคนที่อยู่บนรถเนี่ย
เป็นพ่อแม่ลูกสามคนครับค่ะผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวสวย
หน้าตาดีผิวขาว ผู้ชายเนี่ยดูร่ำรวยดูภูมิฐาน
แล้วก็มีลูกเป็นเด็กผู้หญิงอีกคนนึงอายุน่าจะประมาณสิบกว่าขวบ
ค่ะ มาด้วยกันอืมเด็กวัดก็มาเชิญเชิญเชิญเชิญเข้าไปเลยนี่
มีพระเกจิชื่อดังมาอยู่นะ ผู้หญิงนี่ก็ตรงปรีขึ้นไปเลยค่ะ
เหมือนจะไปหาพระเกจิครับไปถึงก็ชี้หน้าด่าพระเลยอะ อ้าว
ค่ะมึงมาเสือกอะไรกูมึงมาเสือกเรื่องอะไรของกูอืม
ไม่ใช่เรื่องของมึงครับค่ะพระเกจิรูปนี้ก็เลยตอบว่า
กรรมหนักขนาดนี้ยังมีหน้าจะมาพูดอีกเหรอ
วิชาก็มีวิชาก็ดีแต่ยังเอามาทำกรรมหนักขนาดนี้ ค่ะ ครับ
โอ้คราวนี้ชาวบ้านเนี่ยรู้ข่าวอีก เข้ามามุงดูกันใหญ่อุ้ย
ผู้หญิงคนนี้ใครเนี่ยใครเนี่ยแต่งตัวดีทำไมมาด่าพระ
แต่งตัวดีมามาชี้หน้าด่าพระเลยผู้หญิงคนนี้ก็โมโหตึงตัง
ว่าหยุดเลยนะหยุดอย่ามาทำอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตของเขา
เขาก็ไม่เขาก็ไม่ยอมด่าพระอย่างนั้นพระก็บอกว่ากลับไปเลย
มึงกลับไปเลยอืมเออคราวนี้พอเรื่องมันดังว่ามีคนขึ้นไปด่าพระ
ครับค่ะก็กลายเป็นว่ายายขาวเนี่ยก็วิ่งเข้ามามุงด้วย
นางก็วิ่งเข้ามาในบนที่พระอาจารย์อยู่อะค่ะวิ่งเข้ามาแล้วพอเห็นเด็ก
ผู้หญิงคนนั้นสิบขวบ วิ่งเข้าไปกอดเด็กเลยค่ะ
วิ่งเข้าไปกอดเด็กแรงมากทั้งกอดทั้งดึงทั้งรัดเด็กคนนี้โวยวาย
เลยเอ้ยอีบ้าอย่ามายุ่งออกไปออกไปค่ะทั้งจิกหัวทั้งตบ
ถีบเพื่อให้ยายขาวเนี่ยออกไปจากเขา ครับ ค่ะคราวนี้ไอ้ตัวผู้หญิง
กับผู้ชายที่เป็นพ่อแม่นะคะก็มาดึงยายขาวดึงทั้งดึงผม
ดึงเสื้อดึงหัวดึงกันใหญ่เลยค่ะค่ะพระอาจารย์ก็บอกออกไปให้หมด
เออออกไปให้หมดอ่าทุกคนก็หยุดไอ้ขาวยังกอดเด็กไว้
อาจารย์ก็บอกว่า เขาไม่ใช่ลูกมึงแล้ว อืม อืม
ไม่ต้องไปรักมันแล้วมึงไม่ใช่ แม่มันแล้วปล่อยมันไป อะ อืม
ยายขาวก็ปล่อยไป สรุปแล้วเรื่องเนี้ยก็กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ยายขาวเนี่ยถูกสะกด ด้วยการตัดลิ้น ทำตะกรุดฝังลงไปในหัว
เพื่อสะกดไว้ไม่ให้พูดได้ไม่ให้พูดอีก แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นที่มาของการสะกด
ครับ ก็เพราะว่าจริงจริงแล้วยายขาวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีประมาณนึง
ก็คือเป็นคนสวยเลยเป็นคนสวยผิวพันธ์ดี มีงานการอาชีพทำ
ก็คือยายขาวเนี่ยเป็นพนักงานแบงค์ แห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วเขาก็ไปรู้จักกับผู้จัดการแบงค์ซึ่งก็เป็นผู้ชาย ร่ำรวยมาจากตระกูลที่ดีนะคะ
ค่ะรู้จักกันก็รักกันรักกันแล้วก็แต่งงานกัน ค่ะ ครับ
คราวนี้ยายขาวก็มีลูกกับผู้ชายคนนี้แต่คราวเนี้ย ด้วยความเป็นสมัยก่อนนะคะ
ตระกูลคนคนรวยอะผู้ดีมีตังค์เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้
ฝ่ายชายเนี่ยเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากให้แบบ
แต่งงานกับคนที่เขาสามารถเอาลูกสะพ้ายออกงานได้ เขาก็เลยไปดิว
ไปตกลงกันกับอีกบ้านหนึ่งซึ่งเขา ชอบพอกันมาก่อนว่า เนี่ย อืม อืม
จะให้ลูกชายแต่งงานกับอีลูกสาวบ้านเนี้ย สรุปแล้วลูกชายก็ไม่ยอม
มีเมียแล้วจะไปแต่งงานได้ไงอะ กลายเป็นว่า ไม่เอา
แต่พอมาวันจริงที่มาเจอตัวลูกสาวบ้าน เกิดชอบกันขึ้นมาค่ะ

คุณไสยก็คือ ทำคุณไสยแบบที่มีวิญญาณ วิญญาณที่เขา ตายในในที่ไม่มีใครดูอะก็คือเป็นศพไร้ญาติ ค่ะเป็นศพไร้ญาติ ใช่เอามาเลี้ยงไว้คือเอาศพไร้ญาติเลยค่ะ มาทำ มาทำคุณไสยเพื่อให้ไปหลอกหลอนเนี่ยหอ่าเป็นศพไร้ญาติเอามาเลี้ยงไว้ ลอกหลอนยายขาวเนี่ย ให้ไม่สามารถ คงสติไว้ได้ ค่ะซึ่งยายขาวเนี่ยเจอมาตลอดก็คือวิญญาณตนเนี้ยตามติดยายขาว
มาตลอดแต่เขาก็ยังคงสติไว้ได้ว่าเขาเลี้ยงลูกเขาไงคะก็รักลูกเขาเลี้ยงลูกแล้วก็รักผัวเขาก็อยากอยู่กับสามีเขา
กลายเป็นว่า โหทำยังไงก็ไม่ได้ละ ไอ้ขาวเนี่ยมันไม่ยอมมันจะอยู่ เขาก็เลยจ้างคนรถตู้ อ๋อ
จ้างรถตู้ บอกว่าเอาไอ้เนี่ย เดี๋ยวมันก็สติไม่ดีละเอาไอ้เนี่ยไปปล่อย ไปปล่อยไกลๆเลยนะ
ซึ่งถ้าพ้นจากชุมชนนี้ไปพ้นจากอำเภอนี้ไปมันก็จะขึ้นกลายเป็นส่วนป่าส่วนเขาละ
รถตู้ก็ไม่อยากขึ้นเขาก็มาปล่อยที่ชุมชนนี้ ค่ะกลายเป็นว่ายายขาวเนี่ย
ก็ต้องมาอยู่ที่ชุมชนนี้ อ่า ค่ะ ที่เขาเข้าวัดไม่ได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่า
ผีตนเนี้ยเข้าวัดไม่ได้ เวลาเข้าวัดเนี่ยยายขาวเนี่ยจะมีผื่นขึ้นตามตัว อ่า
จะตัวร้อนจะรู้สึกเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่งคนในตลาดที่เห็นกันมาตลอดเนี่ย
ว่ามีเหมือนคนบ้าคนสติไม่ดีคนวิ่งอยู่ในตลาดเนี่ย ก็คือเห็นผีตนเนี้ยค่ะ
ซึ่งยังคงตามติดยายขาวไม่ห่างค่ะ ยายขาวก็ต้องประสบพบเจอกับชะตากรรมนี้ ครับ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยลูกของผู้ชายผู้หญิงคู่นั้นที่มาเนี่ยจริงแล้ว
เป็นลูกของยายขาว ซึ่งยายขาวเนี่ยก็จำได้คิดว่าจำได้ เข้าไปกอดเข้าไปรัก อ่า อืม ครับ
แต่การกระทำของเด็กเนี่ยก็คือเขาไม่รู้แล้วว่ายายขาวเป็นแม่ ก็ไม่เอาละ อืมอืมอืมอืม
หลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยคนก็ไปเจอยายขาว ยายขาวเนี่ย
นอนตายอยู่ในตลาดอืมคืออยู่ดีก็นอนตาย คนเขาก็เลยโหสงสารเนอะเออ
ญาติเยิดก็ไม่มีเนอะติดต่อไม่ได้ อะเขาก็ไปเปิดกระเป๋ากระสอบสีขาวอะ
ที่ดู ที่แกห่วง ใช่ ที่แกห่วงอะนะ เออ
แกก็มีทั้งรูปลูกมีทั้งผมเส้นผม คือน่าจะเป็นของที่แกเอามาจากลูกแก
อืม อืม เก็บไว้ในกระเป๋า ค่ะคราวนี้ ก็พยายามติดต่อหาญาติ
ซึ่งก็ไม่มีญาติ พอไม่มีญาติชาวบ้านก็เลยลงเงินกัน
ช่วยเหลืออะไปจัดงานศพให้ยายขาวเนาะจะได้ไม่ต้องมาเป็นผีไร้ญาติ
จะได้ไม่ต้องมาเป็นถูกใครเขาไปทำอะไรไม่ดี
กลายเป็นว่าพอจัดศพงานศพเตียขาวเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือเผา อืม
เสร็จปุ๊บวันที่เก็บกระดูก เขาเจอตะปูสีดำ อืม
ตะปูสีดำเมี่ยมความยาวนี่ก็ยาวอยู่นะคะ
ซึ่งไม่น่าอยู่ในร่างคนได้เนาะ อะ ครับ
เขาก็เจอปุ๊บประมาณยี่สิบตัวเขาไม่รู้จะทำไง
คราวนี้ชาวบ้านกลัวแตกตื่นกันใหญ่เลยโอ้โหคุณไสยมีจริงคุณไสยมีจริง
ก็กลัวกันใหญ่ ก็เลยต้องส่งทั้งทั้งหมดเนี่ยทั้งตะปูทั้งกระดูกเนี่ย
ไปหาพระเกจิอืมซึ่งตอนนั้นท่านไปอยู่ที่วัดเดิมของท่านแล้วนะคะอืม
นี้พอส่งไปให้พระเกจิเนี่ยพระเกจิก็บอกว่า
นี่แหละชะตากรรมยายขาวเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วคุณสัยเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้ว
เออได้ไปเกิดใหม่ได้ไปคือหมายถึงว่าได้พ้นทุกข์แล้ว
ส่วนวิญญาณที่คอยตามเนี่ยก็ ทำหน้าที่ละกลายเป็นว่าเขาไปเกิดใหม่
อาจารย์ก็บอกว่าช่วยตรงนี้ไม่ได้มันเป็นชะตากรรม เป็นกรรม
ค่ะ แล้วคำสัญญาเนี่ยที่เคยช่วยยายขาวไว้อะ
ไม่ให้ยายขาวเนี่ยต้องมาต้องตาย อืม
วันนั้นที่เขาทำคุณสัยเลยเนี่ย ก็คือเพราะว่ายายขาวกับสามีเนี่ย
เขาเคยรักรักและผูกพันกันมาก
เขาสัญญาว่าเขาจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เท่า ก็เลยกลายเป็นว่ายายขาวเนี่ย ครับ
จะต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้ไปจนแก่เท่าอืมวันที่ยายขาวตายเนี่ย
อาจารย์ก็บอกว่าอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวผัวเขาก็ตาย ค่ะ อืม
ซึ่งทางเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผัวเขา ครับ ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าคำสัญญาคำผูกพันอะไรเนี่ยมีจริงเราไม่ได้ลบล้างไปเนี่ย
ก็คิดว่าในวันนั้นเนี่ยผัวเขาก็อาจจะมีอันเป็นไปตามไปด้วย
ซึ่งอันนี้เราไม่รู้แล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นฝั่งกรุงเทพ อืม

ซึ่งมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับคนที่รักษาสัญญา
แต่ต้องกลับถูกทำให้ทุกข์ทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็น โอ้โหเลยนะ
นี่ต้องย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่ทางฝั่งนู้นทำคุณสัยใส่
โดยการที่ปลุกผีขึ้นมาอันนี้ทราบแล้วแล้วลิ้นแก โดนอะไร
ยังไงทราบป่ะ ลิ้นแกเนี่ยคือเขาตัดเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้แกเนี่ย
พูดว่าเป็นแม่ของเด็ก หลังจากที่ทำผีมาหลอกให้ตัวเองเสียส
ติไปแล้วก็เลยจับตัดลิ้น วันที่จะปล่อยเนี่ยตัดลิ้นทิ้งเลย
วันที่ให้ขึ้นรถตู้เอาไปปล่อยตัดลิ้นทิ้งก่อนเลย
แล้วก็ทำพิธีคือเหมือนทางบ้านผู้หญิงเนี่ย
เขาเองก็มีคนที่ทำพิธีเป็นเขาก็ตัดลิ้นปุ๊บ
ทำตะกุดฝังเข้าไปในหัวเลยค่ะอืมใช่ เหมือนสะกดเอาไว้ว่า
ไม่ให้พูด แล้วก็ยังมีผีหรือว่าวิญญาณเนี่ย ไม่ให้พูดพูดไม่ได้อีก
คอยตามก็เหมือนอย่างที่เด็กเห็นว่าเฮ้ยมาเหยียบอยู่ตรงบนบ่า
หลังจากที่เผาศพยายขาวยายบ้าใบ้ ยายผีบ้า
ตามชื่อเรียกใดก็แล้วแต่เจอตะปูที่เหมือนจะอยู่ในตัวแก
ไม่ได้เป็นตะปูที่มาจากโรงศพไม่ได้เป็นประตูที่มาจากเตาเผา
เป็นไปไม่ได้ค่ะพี่แจ๊คมัน เพราะส่วนมากมันต้องมีการเก็บมีการเคลียร์ก่อน
ถูกไหม แน่นอนว่าตะปูนั้นอะ เคลียร์ก่อน
เกิดขึ้นหลังจากที่เผาศพยายขาวเนี่ย
ไปแล้วค่ะเป็นเหมือนกับตะปูถ้าเราเรียกกันว่าเป็น

อ่า ไม่น่าจะอยู่ในร่างกายคนมานานขนาดนี้ได้

เฮ้ยยายขาวเนี่ยทำไมมีตะปูอยู่ในตัว

ว่าเฮ้ยทำไมยายขาวถึงมีตะปูอยู่ในตัว

ผมว่าด้วยความที่ชาวบ้านสมัยก่อนเวลาเขาจะสืบอะไรเนี่ย

ผมว่าเหมือนสมัยนี้นะน่ากลัวนะ
เรื่องของการสืบมันจะมีข้อมูลเชิงลึก

ในการไปสอบถามว่าอะรู้ที่มาที่ไปของยายขาวแล้วนี่

เพราะว่าจากครอบครัวนั้นที่มามาด่าพระอาจารย์
ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอ๋อที่มาที่ไปของยายขาวมาจากที่นี่
ก็น่าจะกลับไปสืบสาวเราเรื่องที่นั่น
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับยายขาว

ก็มีคนวงนอกที่รู้คนที่อยู่ใน
ในหมู่บ้านนั้นที่เขาเกิดเรื่องต้องรู้
เขาถึงเล่าออกมาได้ไงว่าอ๋อยายขาว
เป็นอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนอย่างนี้
ที่ฟังฟังเรื่องนี้มาทั้งหมดก็
ก็คงจะ หนีไม่พ้นจะพูดคำว่า

มันคือเวรกรรมของใครของมัน
ซึ่งเวรกรรมนี้มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึง
ที่ไม่รู้ว่าเขาไปทำเวรกรรมอะไรมา

เพราะบางทีทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นแค่ตรงนี้
มันอาจจะเริ่มต้นก่อนหน้านี้
หรืออาจจะพบภูมิก่อนหน้านี้หรือในอดีตที่
เคยมีเวรมีกรรมต่อกันมา กลายเป็นว่าตัว
จะต้องมารับชะตากรรมที่แบบฟังแล้วมันก็อยากให้เรื่องนี้มันเป็นแค่
เท่าที่ฟังดู ความน่ากลัว ของจิตใจคนน่ากลัวผีเยอะเลยนะ ถูกไหม ค่ะพี่แจ๊ค
คนไม่ได้เกลียดอะไรกันเนาะ มาทำคุณไสยใส่กันทำไมอืม
แค่แบบ แค่แบบอยากให้ เลิกกันอยากให้ออกจากตรงนี้ไป
แต่ตัวของยายบ้าใบ้หรือว่ายายขาวคนนี้เขาก็มีความผูกพันอยู่กับลูกของเขา
มันก็ไม่มีทางไหนที่จะพลากออกไปจากตรงนี้ได้
ก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนี้ซึ่งเท่าที่ฟังดูมันคือวิธีการที่โหดร้ายโคตรเลย

เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย
มันก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ควรไปยุ่งไปข้องไปเกี่ยวกับมันอย่างที่สุด
เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการเข้าไปยุ่งกับมันอย่าลืมว่าคุณสาย
ว่าของที่มันเป็นของไม่ดีต่างมันถูกวางไว้เฉย คนอย่างเราเนี่ยแหละครับวิ่งเข้าไปหามันแล้วก็ไปหยิบไปจับมันขึ้นมาใช้ ใช่ค่ะ
เอาไว้ใช้ทำร้ายคนเอาไว้ใช้บังคับจิตใจคนเอาไว้ทำนู่นทำนี่
แล้วมันก็สร้างกรรมต่อกันค่ะแต่ใครก็แล้วแต่ที่ไปหยิบจับไอ้ของพวกเนี้ย
เอามาทำร้ายคนอื่นจนคนอื่นได้รับผลพวงนั้น
คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะ
นั่นคือเวรกรรมที่คุณจะหนีไม่พ้น มันอาจจะเร็วจะช้าไม่รู้ เห็นด้วย
แต่วันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณโดยตรง
แต่มันจะเกิดขึ้นกับคนรอบตัว คนที่คุณรัก ทุกอย่างมันมีราคา ที่คุณจะต้องจ่าย ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่นะการทำกรรมไม่ดีกับคนอื่น
ผมว่าเวรกรรมบาปบุญคุณโทษผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันมีจริง
ใครที่ทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลที่มันไม่ดี
ถ้าเราคิดดีเนี่ยจิตใจเราก็จะดีถ้าเราคิดไม่ดีเนี่ยจิตใจเราก็จะไม่ดี
อันนี้ก็เป็นเวรกรรมที่เห็นชัดอยู่แล้วเนาะพี่แจ๊ค อืม
ผมนึกภาพออกนะคือตลาดตามต่างจังหวัดจะมีผู้หญิงสติไม่ดี
ผมเข้ากระเซอะกระเซิงเดินอยู่ในตลาดเก็บของเก่าขาย
ก็จะมีเด็กไปวิ่งไปล้อ กลัวเป็นเรื่องปกติธรรมดา

ใช่ไหมเวลาเห็นเขาเดินเข้ามาใกล้ผมว่าด้วยความเป็นเด็กร้อยทั้งร้อยยังไงก็กลัว
ทำอะไรเลยนะเขาไม่ได้ อันตรายใช่ ใช่ค่ะ แต่กลัวด้วยรูป ลักษณ์ลักษณะของเขา เขาไม่เขาไม่เหมือนคนปกติ ก็กลายเป็นว่าเนี่ยคือคือสิ่งที่น่ากลัวคือผี

ใช่แต่ที่ไหนได้คือปูมหลังของเขาเขาเจออะไรมาบ้างเราก็ไม่รู้ไง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มองได้เรื่องเดียวครับเวรกรรมใครทำอะไรไว้ก็เป็นเวรกรรมของคนคนนั้น
ก็อย่างที่เรื่องนี้ที่คุณหมีเล่าอะเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าฝ่ายชายหรือว่าทางครอบครัวนี้
เขา ถ้าเขาไปทำคุณสัยใส่จริง วันหนึ่งเขาต้องรับผลกรรมที่มันจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแรกที่ที่เราได้ยินได้ฟังกันนะครับมันมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ยิ่ง เวลาผ่านไปเท่าไหร่คำว่าคุณสัยมนต์ดำมันไม่ได้มีแค่ในอดีตทุกวันนี้ผมเคยพูดหลายครั้งในรายการ
ผมได้รู้จักกับ หลายคน ดาราศิลปินผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละคนเคย พบเจอเรื่องราวลักษณะแบบนี้ นะครับมาและ
คือที่ผมจะบอกไม่ใช่อะไรครับจะบอกว่าทุกวันนี้ไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันมีอยู่จริงเพราะมันมีคนที่เขาประสบพบเจอมาแล้วเขาหมดไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง
จากที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของคุณสายมนต์ดำจนเขาไปแก้ไปแก้เสร็จปุ๊บก็ไปรู้ว่าอ๋อเนี่ยเขาโดนทำอย่างนี้แล้วก็ไปตามแก้ทีละเปาะทีละเปาะจนแก้ไขสถานการณ์ได้ส่วนคนที่ทำก็รับผลกรรมไปจุดจบเป็นแบบนี้ทุกเรื่อง เหมือนกันหมด
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ การทำไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณผู้ชมผู้ฟังอย่าอย่าไปทำอย่างเด็ดขาด เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเริ่มวงล้อแห่งกรรมเนี้ยคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนายายบ้าใบ้ มันไม่ใช่ปริศนาแล้วนะ เหมือนมันถูก ไขออกมาให้มันกระจ่างแล้วจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ตอนที่ เห็นยายบ้าใบ้ครั้งสุดท้ายตอนที่แกเสียชีวิตเนี่ย มันทิ้งระยะห่างนานไหมครับกว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเฉลยคือวันที่ไปวันที่ครอบครัวนั้นมากับตอนที่คุณคุณยายเนี่ยไปเสียชีวิตนานปะ

ก็เร็วนะถือว่าไม่นานนะถือว่าเร็วนะ
วันที่ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเขาจะกลับเนี่ยเขาพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ครั้งนี้กูเอามึงตายแน่

ก็คือก็แค่แยกย้ายกันไปจบกันไป ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ค่ะ ดีกว่ามาทำร้ายกันและกันแล้วก็กลายเป็นอย่างเงี้ย ค่ะ

นะครับอะก็อย่างที่บอกครับว่าขอให้เรื่องนี้มันเป็นแค่นิทานที่ถูกแต่งมาสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน
ขอบคุณคุณหมีมากนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะขอบพระคุณครับ